คุณผู้ชมครับคดีของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอก
บนกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเนี่ยวันนี้สี่สิบเก้าวันแล้วนะฮะ
ถ้านับตั้งแต่วันที่น้องหายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับ
หลังจากนั้นที่ตามหากันอยู่สองสามวันไปพบศพน้องบนภูเหล็กไฟ
เป็นภูเขาแถวหลังบ้านสิบสี่พฤษภาคม
วันนี้ครบสี่สิบห้าวันนะ เรามีรายงานบางส่วนนะคะว่ามันมีผลออกมาบ้างแล้วนะครับ
แต่ว่ารายละเอียดข้อเท็จจริงต่างต้องรอฟังจากทางตำรวจด้วยนะครับ

ขอข้อมูลด้วยอะไรด้วยหรือว่าจะเรียกผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำด้วย
ทั้งหมู่บ้านเนี่ยสองร้อยกว่าคนนี้สอบไปหมดแล้ว
ใช่ค่ะคนละหลายหลายรอบด้วยนะคะ
บางคนเนี่ยวนรอบสองรอบสามบางคนก็ตั้งใจจะต้องหลายรอบเป็นพิเศษ
แต่ถ้าจะดูวันสองวันนี้นะฮะคุณเขียนมาสอน ดูเจ้าหน้าที่เนี่ยจะคุยกับเด็กมากขึ้น
เนี่ยฮะพื้นที่บ้านกกอกฮะที่ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
ตอนนี้เขียวชะอุ่มฮะฝนตกนะคะช่วงเกิดเหตุน้องชมพู่ใหม่ใหม่เนี่ยโอ้โห
คือถ้าเรายังจำภาพได้เนี่ยต้นมันยังต้นนิดเดียว
ใช่ก็โอ้โหสี่สิบเก้าวันแล้วว่ะคุณภาคภูมิแต่ฝนตกก็เป็นปัญหานะ
ตำรวจก็บอกว่าเรื่องของหลักถงหลักฐานบางทีมันแบบถูกน้ำชะล่างไหลหายอะไรอย่างนี้
ถูกต้องฮะผมไปนี่เมื่อวานเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
ต้นมันที่ว่าน้องชมพู่คาดว่าคนร้ายจะพาเดินผ่านตรงนี้แล้วเจอจุดรอยเท้าครั้งสุดท้ายเนี่ย
สูงจะถึงหัวแล้วโตเร็วมากนะครับ
เรื่องของหลักฐานทางคดีเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ยังคงพยายามหาอยู่นะครับ
แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนจะมุ่งมาทางการพยายามที่จะขอข้อมูลนะครับ
จากบุคคลในพื้นที่เพื่อจะเอามาต่อจิ๊กซอ
เพื่อจะดูว่าเออตกลงแล้วคนร้ายหรือมันเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่อ่า
วันสองวันนี้เมื่อวานนี้ก็มีเด็กนะครับในหมู่บ้านนะครับ
ที่เป็นรุ่นโตรุ่นพี่น้องชมพู่หน่อยที่เจ้าหน้าที่ก็ ไปพูดไปคุยไปสอบถาม
หรือว่าเชิญมาขอข้อมูลด้วยมีสหวิชาชีพร่วมสอบถามด้วยนะครับ
ที่สพกกตูมวันนี้ก็มีอีกนะครับ
และวันนี้ครับก็ ต้องยอมรับว่าในพื้นที่เนี่ยไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่ เท่านั้นที่ว่าเครียดนะ
เด็กก็เครียดวันนี้ก็เพื่อความผ่อนคลายนะฮะ
นี่คือน้องสดิ้ง น้องสดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่นะฮะน้องสดิ้งวัยสิบสามปีอยู่กับน้องชมพู่
วันนั้นคุณพ่อคุณแม่ออกไปทำงานนอกบ้านนะฮะแล้วน้องก็หายไปเนี่ย
วันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้จะเปิดเรียนจะขึ้นมหนึ่งแล้ว
พี่ตำรวจก็เลยโอ้โหคุณพ่อคุณแม่ก็ยุ่งไหนจะทำงานไหนต้องไปให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่
วันนี้ตำรวจชุดสืบสวน ที่มาทำคดีของน้องชมพู่ก็เลยมารับน้องสดิ้ง
แล้วก็ อีกคนนึงคือกล้วยเจ๋งก๋วยเจ๋งนี่เป็นเป็นลูกพี่ลูกน้อง
เป็นเด็กผู้ชายอายุสิบขวบจะขึ้นปห้าเป็นลูกน้าตาย
ลูกน้องสาวคุณแม่น้องชมพู่เนี่ยรับสองคนนี้สดิ้งกับก๊วยเจ๋ง
ไปซื้อของอุปกรณ์การเรียน เดี๋ยวจะเปิดเทอมหนึ่งกรกฎาคม
อีกสองวันหนูจะเปิดเรียนแล้ว สมุดปากกาดินสอกระเป๋าอะไรยังไม่มีเลย ค่ะ
เพราะพ่อกับแม่ยุ่งทุกวันเนี่ยฮะพี่ตำรวจพาไปซื้อทั้งสองคน
ครบเรียบร้อยหมดครับทุกผู้ชมครับอ่าก็ จะได้เป็นการผ่อนคลายให้กับเด็กด้วย
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็เครียดไม่แพ้ผู้ใหญ่นั่นแหละนะครับ
คุณพ่อคุณแม่เองก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ
ก็เลยพาไปซื้อรองเท้าแตะให้ด้วย

ก็หลังจากที่ซื้อของอะไรกันเสร็จเนี่ย
เดี๋ยวจะไล่ให้อีกทีหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับว่าน้องเนี่ย
พี่ตำรวจเขาพาไปซื้ออุปกรณ์การเรียนอะไรพวกนี้บ้างนะครับ

แวะมาที่สพกกตูมแป๊บหนึ่งนะครับ
พอรถตำรวจมาถึงสพกกตูม
นี่ฮะคุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเรานะครับน้อง
รถรถกระจกลงบอกพี่ตำรวจว่าหนูขอทักพี่เคี่ยวหน่อย
แล้วก็โชว์เลยฮะนี่พี่ตำรวจพาไปซื้อของมานะครับ
มีเป้ด้วยได้เป้ด้วยนะมีของเล่นมีเคสมือถือ
มีอีกหลายอย่างส่วนพี่ตำรวจบอกว่าที่ต้องพา เด็กไปซื้อของ
โดยเฉพาะน้องสดิ้งกับน้องก๊วยเจ๋งเนี่ยนะฮะ
ก็เพราะว่ามันใกล้เปิดเทอมแล้วเด็กเองก็เครียดนะ
จะได้ผ่อนคลายกันบ้างเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องไปทำงาน
แล้วก็มาให้ข้อมูลกับตำรวจอยู่หลายครั้ง
ก็ไม่มีเวลาที่จะพาลูกไปเตรียมตัวก่อนเปิดเรียน
พี่ตำรวจก็เลยทำหน้าที่ให้นี่นะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าจะพาไปซื้อชุดนักเรียน อืม ทำไรก๋วยเจ๋งทำไร

พี่บอกแล้วให้เอากระบะไป

แน่เลยเนี่ย ไม่รู้ อืม ได้เยอะได้

อ้วกที่อะไรอะ
ปั๊ม อ๋อ
จับมือจับมือจับมือ โอ้ได้แล้วได้ได้หลายสิ่งเลย อืมเขามามองหน้าพี่ละแค่นี้แหละ นอนก่อนลูก สดิ้ง นี่
ไปอยู่สองวันก็นั่งกินข้าวอยู่ด้วยกันทุกวันที่บ้านน้องชมพู่เนี่ย
ถามก๋วยเจ๋งไม่ไปวิ่งเล่นกับเพื่อนบ้างเหรอเนี่ยเด็กเขาวิ่งเล่นกันแก๊งจำปาเนี่ย
ผมโตแล้วพี่ก๋วยเจ๋งโตขนาดไหนอ๋อจะขึ้นป๕จะขึ้นป๕เขาโตแล้ว

จะมาให้ผมไปเล่นแก๊งจำปลาต้นจำปลาได้ยังไง
เนี่ยฮะอยู่บ้านใกล้น้องชมพู่ฮะนิดเดียวฮะบ้านน้าตายกับบ้านน้องชมพู่นะครับ
ส่วนอุปกรณ์การเรียนแล้วก็ของใช้จำเป็นที่วันนี้พี่ตำรวจพาน้องสดิ้งแล้วก็น้องก๊วยเจ๋งไปซื้อนะครับ
ของน้องสดิ้งเนี่ยนะครับก็มีดินสอสีไม้นะครับ
มีไม้บรรทัศน์มีปากกามีแท่งสีเมจิกต่างนะฮะ
จะขึ้นม๑แล้วเปิดเทอมนี้
มีรองเท้าแตะด้วยกระเป๋าเป้นะมีสายชาร์จโทรศัพท์มือถือด้วยนะครับ
แล้วก็มีเคสของโทรศัพท์มือถือนะฮะ
มีเครื่องสำอางมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปด้วย
สงสัยอยากจะกินนะฮะนี่พี่ก็ซื้อให้นะครับ
น้องก๋วยเจ๋งนะครับก็มีกระเป๋าเป้นะฮะ
จะขึ้นปห้านะครับมีดินสอสีไม้มีปากกามีไม้บรรทัศน์
มีน้ำยาลบคำผิดมีรองเท้าแตะ มีชุดไม้แบตมินตัน
เจ๋งกลับมาถึงบ้านที่บ้านกอกเนี่ยโอ้โห
สีหน้าดีใจสุดสุดค่ะคุณวิมลวันอยู่ที่สพกกตูม
กลับมาถึงบ้านนี่คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่บ้าน
บ้าน ของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่กับบ้านน้าตายตรงนี้
เขาอยู่ติดกันนี่ฮะเจอคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐก๋วยเจ๋งบอก
มาเลยพี่ผมได้ไม้แมทมาด้วยไม้แบตนี่อ่า
ก็เลยมาชวนกันตีแบตเลยนะฮะเมื่อเย็นที่ผ่านมานี่เองครับ

ไม่เกี่ยวแล้วแหละไม่เกี่ยวแล้ว นี่

เจ๋งบอกผมโตแล้วผมต้องตีแบตแล้ว

จะให้ผมไปเล่นกับแก๊งต้นจำปาได้ยังไง
แต่เราเป็นเด็กเราจะดีใจมากนะจะเปิดเทอมแล้วได้ของใหม่เพียบเลยนะ
ใช่ใช่นี่สมัยผมนี่

อยากให้แม่พาไปซื้อรองเท้าซื้อชุดนักเรียน

ใช่อุปกรณ์การเรียนของของเล่นเนอะ อืม อืม

แล้วก็เมื่อห้าโมงเย็นที่ผ่านมานะครับ
ทางตำรวจสพกกตูมก็ได้เชิญตัวคุณพ่อของน้องชมพู่นะครับ
นายอนามัยวงศรีชาไปที่สพกกตูมนะครับ
ก็ไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ
แล้วก็ออกมาตอนสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะ
ตอนออกมาก็ออกมาพร้อมกับน้องสดิ้งลูกสาว

วันนี้เจ้าหน้าที่บอกกับเราว่าเป็นการเชิญบุคคลต่างนะครับ
มาสอบถามนะเป็นการสอบถามปากคำในฐานะพยานแวดล้อมนะครับ
บางคนก็เป็นการสอบถามตามวงรอบการสอบสวนนะครับ
เด็กเนี่ยก็เชิญผู้ปกครองมาด้วยเชิญพนักงานอายการด้วยสหวิชาชีพด้วย
เพื่อมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะก็เป็นการคลี่คลายคดีของเจ้าหน้าที่
ตอนนี้ก็สี่สิบเก้าวันแล้ว นะคะ
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะบอกโอ้โหนักข่าวไปทำข่าวจนสนิทกับทุกคนในหมู่บ้านกกอกแล้วใช่ไหมเนี่ย
สนิทกับเขาหมดแล้วเนอะเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเขาไปแล้วอะ
เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของคนในหมู่บ้านกอก

ทีนี้ค่ะพอพูดถึงคดีของน้องชมพู่ก็ต้อง
พูดถึงนายนารินเชื้อคมตา
ครับนายนารินก็เป็นคนในบ้านกกอกนี่แหละค่ะ
แต่นายนารินตกเป็นผู้ต้องหาอีกคดีหนึ่ง
เป็นคดีก่อนหน้านี้นะคะคือคดี

โยงกับคดีน้องชมพู่ก็ในลักษณะที่ว่า

ปากคำแต่ตำรวจบอกว่ายังไม่อยาก
ใช้คำว่านารินเป็นผู้ต้องสงสัย

อยากได้ข้อมูลบางอย่างจากนาย

มุกดาหารเพื่อขอให้ศาลอนุญาตปล่อย

จนสนิทกับเขาหมดแล้วเนี่ยเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเขาไปแล้วอ่ะ
ผลว่าคดีมีอัตราโทษสูงกลัวว่า

ประกันตัวโดยตำรวจคัดค้านการประกันตัว
จนสนิทกับเขาหมดแล้วเนี่ยเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเขาไปแล้วอ่ะ

ในการยื่นขอปล่อยตัวชั่วคราว
นะคะก็คือยื่นอุทธรณ์คำสั่ง
ขอปล่อยตัวชั่วคราวโดยญาติ

ก็ไปหยิบยืมเงิน
จากในหน้าประกันเพื่อที่จะ

โฉนดที่ดินเนี่ยตีราคา สองแสน บาท

เรือนจำจะปล่อยตัวออกมาก็ประมาณเกือบเกือบหกโมงเย็นค่ะ
พอเรือนจำเปิดประตูนายนารินออกมาจากเรือนจำ
น้าของนายนารินที่มายืนรอพร้อมด้วยภรรยา

พอนายนารินเจอภรรยากอดแล้วก็น้ำตาไหลเลย

นายนารินเปิดเผยความรู้สึกกับทีมข่าวนะคะบอกว่าดีใจมากที่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวออกมา
เพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเหมือนกับตำรวจคมขู่บังคับให้ตัวเองรับสารภาพในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ทำ
อันนี้นายนารินอ้างนะคะ ซึ่งนายนารินบอกว่านายนารินก็ปฏิเสธว่าไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
แต่ตำรวจก็เนี่ยพยายามที่เหมือนกับให้นายนารินรับว่าทำแล้วก็ส่งเข้าคุก
พอได้รับการประกันตัวออกมานายนารินบอกว่าผมจะสู้คดีจะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อสู้คดีนะคะ
นายนารินบอกว่าเชื่อว่าสิ่งที่ตำรวจทำอาจจะเอาไปเชื่อมโยงกับคดีของน้องชมพู่
แต่นายนารินเองก็ยืนยันหนักแน่นและมั่นใจว่าไม่ได้ไปเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่เลย
ให้ดูบรรยากาศบางส่วนก่อนนะคะเดี๋ยวหลังข่าวในพระราชสำนักกลับมา
เราก็ตามต่อคดีน้องชมพู่เดี๋ยวจะมีเสียงนายนารินให้สัมภาษณ์กับคุณภูริพัฒน์บุญนิน
ทีมข่าวของเราหลังได้รับการประกันตัวออกมาแบบเต็มนะคะ
ก็เดี๋ยวรอฟังนะครับเพราะว่าเขาก็ปฏิเสธมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วทั้งสองคดี
คุณผู้ชมครับมีความเคลื่อนไหวของบุคคลอีกบุคคลหนึ่งชื่อว่าแอ๋มนะฮะ
แอ๋มเนี่ยบ้านอยู่ใกล้บ้านน้องชมพู่มากนะฮะคือใกล้แค่ไม่กี่ก้าวอะ ไม่ถึงร้อยเมตร
อะเดินไปสักสิบเก้าเนี่ยถึงบ้านนายแอ๋มแล้วนะครับ
วันนี้ตำรวจนะครับเมื่อช่วงบ่ายนะฮะชุดสืบสวนคลี่คลายคดี
มาที่บ้านของนายแอ๋มนะครับ มาเพื่อที่จะ มาสอบถามขอข้อมูลอีกนะครับ
มาถึงก็มาเรียกถามหานายแอ๋มนะครับตอนนั้นนายแอ๋มนอนเล่นอยู่ในบ้านนะฮะ
ที่เปรย์ที่บ้านนะครับ นอนถอดเสื้ออยู่เลยล่ะที่เปรย์ที่บ้านนะครับ
มีพ่อมีแม่มีภรรยามีลูกอยู่นะครับอยู่กันพร้อมหน้า
ตำรวจก็มาเรียกแอ๋มแล้วก็พาขึ้นรถกระบะสีดำไป
เชิญไปสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับในแอมก็ขึ้นรถไปทันทีนะฮะ
ทางครอบครัวเองก็ตอนนั้นก็ไม่ทันตั้งตัว รู้แค่ว่าตำรวจมาแล้วก็เชิญแอ๋มไป
ก็ขึ้นรถไปแล้วนี่ฮะ คุณพ่อคุณแม่บอกก็งงกันอยู่
นี่พ่อของนายแอ๋มนะฮะพ่อบอกว่าตอนที่ตำรวจมารับลูกชายไปเนี่ย
กำลังนั่งกินลำไยกันอยู่ลูกสะพ้ายก็กำลังเลี้ยงลูกอยู่
ลูกของแอ๋มกับลูกสะพ้ายเนี่ยตัวยังเล็กนิดเดียวนะครับ แล้วก็มีลูกชายอีกคนนึง
นั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่บนเปรย์นะครับในแอ๋มเนี่ยนั่งเล่นโทรศัพท์มือถือบนเปรย์นะครับ
รถกระบะมาถึงเนี่ยพ่อบอกว่า ขับมาจอดที่หน้าบ้านแล้วถามหาแอ๋มนะฮะ
ในใจตอนนั้นก็ยังคิดอยู่ว่าก็คงตำรวจนั่นแหละนะครับคงมาเชิญตัวลูกชายไปสอบปากคำอีกแล้วมั้ง
แล้วนายแอ๋มก็ขึ้นรถไปแต่ไม่ทันได้บอกกล่าวอะไรเลย
พ่อก็ยังรู้สึกแบบตกใจไงเพราะว่าไปแล้วไม่รู้วันไหนจะได้กลับ
ก็รอบล่าสุดถ้ายังจำได้แอ๋มไปแล้วแอ๋มกลับมาแอ๋มบอกว่าโทรศัพท์มือถือถูกยึดไป
จอแตกข้อมูลถูกลบ อ่าก็ต้องไปชี้แจงกันอยู่พักหนึ่งนะฮะ ใช่
ได้กลับมาที่บ้านครั้งนี้วันนี้มาพาไปอีกแล้ว
คือบ้านของแอ๋มเนี่ยวันที่เกิดเหตุน้องชมพู่หายตัวไปเนี่ย
จะมีช่างวากับช่างโด่งเขามารับจ้างทำไม้อยู่ตรงที่บ้าน
และแอ๋มบอกแอ๋มก็นอนอยู่ในบ้านยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับคดีชมพู่นะครับ
วันนี้ คุณพ่อของนายแอ๋มบอกว่านี่เป็นรอบที่สี่แล้วนะครับ
ที่ตำรวจมาพาลูกชายไปสอบปากคำก็อยากจะขอร้องกับทางตำรวจว่า
เวลาจะมาพาลูกชายไปเนี่ยคือยังไงลงจากรถเข้ามาคุยมาบอกกันในบ้านหน่อยก็ยังดี
หรือแสดงตัวใส่ชุดอะไรมาก็แจ้งกันให้เรียบร้อยก็ยังดี
ไม่งั้นตกใจกันหมดทั้งบ้านเพราะบางทีเราก็ไม่รู้อันนี้คุณพ่อบอกนะฮะ
ไม่รู้ว่าคนที่มาเนี่ยตกลงแล้วตำรวจหรือไม่ตำรวจ
หรือว่าเป็นชุดสายสืบหรืออะไรยังไงเผื่อเป็นคนร้ายมาแฝงตัวสร้างสถานการณ์
แล้วอุ้มตัวลูกชายไปเลยเนี่ยจะทำยังไง
ย่านไม่ได้เป็นตำรวจจริงครับย่านอยู่ได้ผมค่ะกลัวที่ว่าเขาเอาบัตรประชาชนไปหรือเอาไปแล้วคำพงก็ฟังข่าวนี่ยินอยู่ได้ละคน
นะครับ ค่ะอืมคุณผู้ชมคะถ้ายังจับคนร้ายไม่ได้เนี่ยนะก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามุมเรื่องของความเชื่อ
ก็มีมาให้เห็นอยู่เป็นระยะระยะนะคะเราก็พยายามจะดูแหละค่ะว่าสิ่งที่พระหลายหลายรูปบอกว่านิมิตเห็น
สิ่งที่ร่างทรงบอกว่าเข้าทรงแล้วเห็นว่าคนร้ายลักษณะอย่างนั้นอย่างนี้จะจับคนร้ายได้วันนั้นวันนี้
มีพระนิ้งหน่องคุณผู้ชมจำได้ไหมคะพระนิ้งหน่องอยู่ที่สำนักสงฆ์ที่จังหวัดนครนายก
นิ้งหน่องเคยบอกว่าแนะนำพ่อกับแม่ของน้องชมพู่ว่าถ้าคิดถึงลูกให้ปลูกต้นชมพู่เอาไว้
ใช่ครับ แล้วก็ดูการเจริญเติบโตของต้นชมพู่ก็จะได้นึกถึงลูกไปด้วยแล้วเหมือนกับเห็นการเติบโตของต้นไม้นะคะ
นิ้งหน่องเคยบอกว่าวันพระใหญ่ขึ้นแปดค่ำเดือนแปดวันพระค่ะก็คือเมื่อวานนี้ยี่สิบแปดมิถุนายน
เรื่องจะจบ ตำรวจจะจับคนร้ายได้แต่ยังจับไม่ได้เลย คำถามคือเนี่ยพระนิ่งหน่องยังจับไม่ได้เลยนะทำไมล่ะ ครับ ครับ
ไหนบอกว่าจะจับได้เดี๋ยวลองฟังดูหน่อยนะคะ
ต้นคือผู้ร้าย
ผลคือน้องชมพู่
เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอเจริญพรในโลกใบนี้ มันก็ต้องมีต้นเหตุและปลายเหตุ
ถ้าหากว่าจบไปโดยที่ปล่อยให้น้องชมพู่ซึ่งเป็น บุคคล ที่เรียกว่ามนุษย์นะ
เป็นมนุษย์ที่เป็นทรัพยากรสำคัญของประเทศ
เขาอาจจะโตไปเป็นครูก็ได้
เป็นตำรวจทหารเป็นหมอผู้หญิงก็ได้
จึงเชื่อว่า คดีนี้จับได้
นี่ค่ะพระครูประหลัดมานัทยานมานโสนะคะ

พระประจำสำนักสงฆ์ในจังหวัดนครนายก
ท่านก็บอกว่าก็สัมผัสบางอย่างได้ถึงน้องชมพู่
แต่เดี๋ยวอยากจะให้คุณผู้ชมมาฟังกันต่อในไทยรัฐนิวโชว์อีกช่วงหนึ่งนะคะ
สั่นกระดิ่งท่านบอกว่าไม่ใช่ขายไอติมนะท่านพูดเองนะ
ขายไอติมนะแต่ท่านต้องแบบอ่าต้องมีการแบบสั่นกระดิ่งตี
แต่เป็นว่าไม่ขอระบุวันแล้วบอกว่ามันมีเหตุ
ก็เลยมีผลที่ยังจับไม่ได้แต่เชื่อว่าจับได้อืมนะอ่า
ส่วนหลวงปู่เดือนชัยหรือว่าพระเดือนชัยนะครับ
ยังอยู่ที่พุทธอุทยานมาคบูชานุสร
พุทธชะยันตรี สองพันหกร้อย ปี
ที่ตะบนสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
นะครับ วันนี้ทั้งวันก็นี่ฮะ ลูกศิษย์ลูกหาก็มากันเยอะแยะไปหมด
สำหรับคนที่เขาเลื่อมสายศรัทธาพระเดือนชัยนะครับมาขอพรไม่ขาดสายเลยนะครับ
วันนี้ พระเดือนชัยได้ทำพิธีทำลายแม่พิมพ์เหรียญหลวงปู่เดือนชัยรุ่นเจริญพรรุ่นหนึ่ง
บอกว่าไม่ต้องการให้มีคนไปทำซ้ำไม่อยากให้ทำซ้ำแก้ไขดัดแปลงนะฮะ
เพราะฉะนั้นทำลายแม่พิมพ์เอาไว้เลยนะครับเป็นลิขสิทธิ์เลย
สำหรับคนที่ศรัทธาโดยเฉพาะเพื่อมาเช่าบูชา คนก็มาเช่าบูชากันเยอะนะครับ
เสร็จพิธีก็ให้พรชาวบ้านนะ รดน้ำมนต์นี่อันนี้ตอนทำพิธีนะครับ

กริยาท่าทางของท่านก็จะสำรวมขึ้นสำรวมขึ้นเยอะ

นี่เป็นพิธีในโบสถ์นะครับบริกรรมคาถา
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี

มาจากปราจีนบุรีนะฮะเป็นผู้หญิงนะครับ
บอกว่าวันนี้ตั้งใจเดินทางมาเลย
มาที่นครนายกเพื่อมากราบ
ขอพรจากหลวงปู่เดือนชัย
ศรัทธาในตัวหลวงปู่เดือนชัยมากนะครับมารอตั้งแต่บ่ายโมงนะแต่ต้องรับบัตรคิวก่อน
กว่าจะได้เข้าไปเจอหลวงปู่เดือนชัยเนี่ยสี่โมงเย็นนี่ต้องมีบัตรคิวก่อนนะครับ
เดี๋ยวฟังนะฮะชาวบ้านท่านนี้นะครับที่เราได้คุยด้วย
พี่เป็นคนที่เขาว่ามีของอยู่บนหัวเนอะเพราะว่าใครจับผมจับอะไรไม่ได้
เรียงคิวเข้าไปท่านก็เอากระเป๋าวางท่านก็โทรน้ำมนต์ให้ก็ออกมา
วันนี้คนมาเยอะไหมฮะ เยอะค่ะ คิวนี่คือสอง นี่มาช่วงไหนบ่ายโมงบ่ายกว่าๆนะคะใช่แล้วแต่คนค่ะแล้วแต่ความเชื่อของบุคคล ใช่ แล้วแต่เพราะเราเราเชื่อในแบบแบบนี้อยู่แล้วค่ะเรื่องศักดิ์สิทธิ์อย่าง กี่โมง

น้ำตาเทียน หยดน้ำตาเทียนอะไรพวกนี้นะครับ
ก็แล้วแต่คนจะดูอะไรก็ว่ากันไปนะฮะเพราะว่าหลายคนที่เขา
ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอ่าเขาโชคดีก็มีค่ะ
แต่คนที่โชคไม่ดีเนี่ยอันนี้เยอะกว่าแน่นอนค่ะใช่
เอาจริงแล้วบางทีมองในขันเดียวกัน
อาจจะดูเป็นคนละเลขก็ได้ถูกไหมล่ะ ทำมาหากินเนี่ยแน่นอนสุด
ใช่ไหมแต่อันนี้เพื่อจิตศรัทธามากราบไหว้บูชา
อันนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ มีพระครูสังครักษ์นรงทัศน์นะครับ
ท่านเป็นผู้ดูแลพุทธอุทยานมาคบูชา
พุทธชยันตีสองพันหกร้อยปีนะครับพาผู้สื่อข่าวของเราไปดูบริเวณจุดหล่อเทียนพรรษา
หลวงปู่เดือนชัยเจิมอัคระเอาไว้ที่แท่นหล่อเทียนพรรษานะฮะ
ก็ทำพิธีไปเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานก็ใช้เลิกเวลาเก้านาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะครับทุกผู้ชม
จนถึงวันนี้ก็ยังมีประชาชนทยอยเดินทางมาไม่ขาดสายนะครับ
ก็มาทำบุญนะครับมาไหว้มากราบมาขอพรพระกัน
พระครูสังครักษ์ท่านบอกว่านอกจากเรื่องต่างแล้วเนี่ย
ตัวเลขอัคระอะไรพวกนี้แล้วจริงเนี่ยอยากให้ดูเรื่องความสำคัญของเทียนพรรษามากกว่า
เทียนพรรษาจะถูกหล่อทั้งหมดที่นี่หกสิบสามต้น
เพื่อนำไปบริจาคให้กับวัดในถิ่นธุรกันดาล

จะได้ใช้ในช่วงเวลาเข้าพรรษาที่จะถึงในเดือนหน้านี้ หลวงปู่เดือนชัยได้มาเป็นประธานในพิธี หล่อเทียน

มากราบหลวงปู่เดือนชัยประมาณเกือบสามร้อยคิว
นี่นะฮะเกือบสามร้อยคิวก่อนที่ประมาณบ่ายสี่โมงนะครับ
หลวงปู่เดือนชัยก็จะกลับไปยังกุฏิรับรองนะที่อยู่ที่นี่นะครับ
ที่พุทธอุทยานมาคบูชานุสรพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีที่นครนายกนะครับ
คนที่ไม่ทันก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวมาใหม่
เขาก็ผิดหวังกันไปวันนี้สามร้อยคิวนะฮะแต่ว่าสี่โมงเย็นท่านก็กลับกุฏิแล้วนะครับ
หลวงปู่เดือนชัยจะอยู่ที่นี่นะครับ
ที่อุทยานมาคบูชานุสรที่นครนายกอีกหนึ่งคืนนะครับ
พรุ่งนี้เนี่ยบอกว่าจะไปจำวัดที่อื่นแล้วนะครับ
มีกิจนิมนต์ต้องไปที่อื่นจะออกจากที่นครนายกเนี่ยช่วงเย็น
แต่ไม่รู้จะไปที่ไหนต่อนะครับ
หลวงปู่เดือนชัยก็บอกว่าไม่ได้มาใบ้หวยให้เลขอะไรนะอย่าเข้าใจผิด นะคะ ใช่
ก็แล้วแต่มุมมอง ครับ คือแต่ว่าในพุทธอุทยานมาคบูชานุสรเนี่ยค่ะ
คือทางพระที่เขาอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครนายกก็บอกว่าจริงแล้วไม่ใช่สถานที่ที่จะให้พระสงฆ์ไปทำกิจกรรมอะไรแบบนี้ได้นะ
เพราะว่าจากคำพูดว่าเป็นพุทธอุทยานไงให้คนเข้าไปดูไปกราบไหว้พระพุทธรูป
ไม่ได้ให้พระสงฆ์ไปทำกิจกรรมแล้วก็ไม่สามารถไปนอนอยู่ที่นั่นได้

ก็ไม่แน่ใจก็เลยพรุ่งนี้ต้องออกแล้วไง

แต่ก็ไม่ใช่วัดเนี่ยเขาเป็นพุทธอุทยาน

อืมถ้าในมุมของคดีน้องชมพู่หลวงปู่เดือนชัยก็บอกว่าคนร้ายเนี่ยมีสองคนนะคะ

มีคนสนับสนุนสี่คนนะคะ

แล้วก็จะมีคนนึงที่เด่นชัดเลยเฟี้ยว
ใช้คำว่าแต่งตัวเฟี้ยวฟ้าวใส่หมวกคาวบอยนะคะ
คดีของน้องชมพู่เนี่ยท่านต้องตามกับเราต่อนะครับทุกผู้ชมครับ
เพราะว่าวันนี้มันมีความเคลื่อนไหวอีกหลายภาคส่วน
เรื่องของคุณพ่อคุณแม่เรื่องของผลดีเอนเอที่วันนี้
จะมีเรื่องไหนที่ออกมาได้บ้างนะครับ
เราก็มีรายงานมาในบางส่วนนะฮะของดีเอนเอในคดีของน้องชมพู่นะครับ
ซึ่งมันก็อาจจะทำให้ ทำให้การ ติดตามหรือว่าคลี่คลายคดีมันอาจจะตีวงแคบลงบ้างก็ได้ นะคะ
วันนี้ก็พยายามเรียกคนไปสอบ สอบถามข้อมูลนะ
ไม่ใช่สอบปากคำนะครับทุกผู้ชมครับสอบถามข้อมูลที่สพกกตูมนะฮะ
ก็บอกว่าณตอนนี้ก็ถือว่าสามารถตีวงให้แคบลงมาได้มากยิ่งขึ้นนะคะ
อาจจะมีการตัดผู้ต้องสงสัยบางคนออกด้วยซ้ำ
ผู้สื่อข่าวของเราได้รายงานเรื่องผล ดี เอ็น เอ สี่สิบห้า วันมาแล้วล่ะนะครับ
เกี่ยวกับเส้นขนที่พบอยู่ที่ศพของน้องชมพู่
จนต้องไปตรวจสอบขนสุนัขอะไรเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวท่านมารอฟัง
ตรงนี้ชัดแล้ว แล้วก็ ท่านผู้ชมครับ สี่สิบเก้าวันคดีน้องชมพู่นะครับ
เรายังตามอยู่ใช่ค่ะนะฮะเรายังตามอยู่นะครับแล้วก็วันนี้ถ้าจะนับเรื่องของผลดีเอนเอ
นับจากวันที่พบศพน้องชมพู่สิบสี่พฤษภาคมวันนี้ครบสี่สิบห้าวันนะครับ
ดูความเคลื่อนไหวกันหน่อยกันแล้วกันนะครับทุกผู้ชมครับ
ความเคลื่อนไหวสำหรับวันนี้เนี่ยนะนี่คือภาพล่าสุดนะครับ
ที่เกิดขึ้นในช่วงบ่ายอันนี้คือบ้านของในแอ๋มนะฮะ
นายแอ๋มที่ก่อนหน้านี้ก็เคยถูกเรียกไปสอบมาสามครั้งนะครับ
วันนี้ตำรวจมารับไปสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โดยพ่อแม่ภรรยาลูกก็อยู่ที่บ้านนั่นแหละนะครับ
ตอนมารับตัวไปนะครับรอบนี้เป็นรอบที่สี่แล้วพ่อบอกว่า
โอ้โหที่มาในครั้งนี้ก็ไม่ทันตั้งตัวกันเหมือนกัน นะฮะ
เมื่อสักครู่นี้เราก็ให้ท่านฟังเสียงคุณพ่อไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราไล่เรียงเพิ่มเติมให้นะครับว่าในแอ๋มไปที่สพกกตูมวันนี้เนี่ยนะครับ
มีการสอบถาม สอบข้อมูลเรื่องแบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วเดี๋ยวนายนารินนะครับที่ตกเป็นผู้ต้องหาคดีอาณาจารย์เด็กหญิงอายุห้าขวบ
แล้ววันนี้ได้รับการประกันตัวเนี่ย ล่าสุดเพิ่งกลับถึงบ้านนะครับ
เพราะว่าเขาก็ถูกเรียกไปสอบกรณีของน้องชมพู่อยู่เหมือนกันนะฮะทั้งสองคดี
เขาจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรท่านผู้ชมรอแป๊บหนึ่งนะฮะ
นี่คือภาพที่บ้านของนายนารินค่ะกลับมาถึงบ้านเนี่ยนะครับที่บ้านก็ทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือรับขวัญกัน
ใช่ค่ะนายนารินเชื้อคมตานะคะ ผู้ต้องหาคดีอนาจารย์เด็กหญิงวัยห้าขวบนะคะได้รับการประกันตัวออกมา
นี่คือภาพล่าสุดเลยนะคะ คือครอบครัวของนายนารินก็พยายามที่จะขออนุญาตศาลให้ปล่อยตัวชั่วคราว
นายนารินออกมาตั้งแต่เมื่อวันศุกร์แล้วนะคะ แต่ศาลท่านไม่อนุญาตมองว่าคดีนั้นอัตราโทษสูงใช่ครับ ครับ
แต่ว่าได้รับการประกันตัวออกมาในวันนี้นะคะออกมาจากเรือนจำตอนประมาณหกโมงเย็น
ก็นายนารินเนี่ย ปฏิเสธตั้งแต่ต้นนะฮะคือวันแรกเลยเนี่ยที่ถูกเจ้าหน้าที่มาเชิญตัวไปสอบปากคำตอนนั้นเนี่ย
ทุกคนก็คิดว่าเป็นคดีน้องชมพู่นะฮะแล้วไปอยู่กับตำรวจเนี่ยสามคืนสี่วัน
ภรรยาที่นั่งข้างนายนารินเนี่ยบอกว่าเออตำรวจเขาก็ให้โทรหาได้นะ
ก็ได้คุยกับสามีสามีบอกว่าเออก็สบายดีนะตำรวจเชิญมาสอบถามข้อมูล
หลายสิ่งหลายอย่างไม่มีการซ้อมไม่มีการบังคับอะไรยังไง
สุดท้ายมีหมายสารออกมา ใช่ค่ะเป็นหมายสารเป็นหมายจับของศาลจังหวัดมุกดาหารนะคะ
แต่เป็นคดีอนาจารย์เด็กหญิงอายุห้าขวบ นะฮะ ถูกต้อง ใช่ค่ะ คือนายนารินก็ปฏิเสธ
คดีน้องชมพู่เขาก็ปฏิเสธ นะฮะแล้วก็เนี่ย มีการยื่นขอประกันตัวกันในครั้งแรก ใช่ค่ะ
ไม่ได้นะฮะเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะฮะ ใช่วันนี้ได้แล้วก็ออกมาจากเรือนจำตอนหกโมงเย็นนี่คือลูกนะคะ
แล้วก็ฝั่งขวามือคือภรรยาพอออกมาจากเรือนจำเนี่ยกอดภรรยาก่อนเลยนะคะ
แล้วก็ร้องไห้เพราะว่าตัวเองยืนยันว่าตัวเองไม่เกี่ยวข้องทั้งสองคดีทั้งคดี อนาจารและคดีน้องชมพู่ครับ
นี่เพิ่งมาถึงบ้านนะฮะค่ำวันนี้เลยนะครับนายนารินนะฮะวันนั้นที่ถ้าเป็นกรณีของคดีน้องชมพู่เนี่ย
ก็จะมีกรณีที่เขาไม่ได้ไปช่วยหาเขาไม่ได้ไปช่วยหานะครับ
เดี๋ยวลองฟังเสียงบรรยากาศในช่วงนี้หน่อยกันแล้วกันเนี่ยฮะเขาทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือรับขวัญกันอยู่นะครับ
แม่แล้วได้ แม่เฮ็ดให้เฮ็ดชูชูผู้ชูแม่กินนี่ละ
ดีใจ กลับมานะลูกนะ
ท่านผู้ชมครับก็สัญญาในพื้นที่ก็
ติดขัดหน่อยนะฮะเพราะว่าพื้นที่ที่บ้านกกอกนะฮะที่หมู่บ้านตะบนกกตูมอำเภอดงหลวงเนี่ยสัญญาณก็จะ อาจจะมีติดขัดบ้าง
ใช่ค่ะแต่นี่คือภาพบรรยากาศสดเลยนะคะย้ำอีกทีนะคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอตอนนี้คือนายนารินเชื้อคมตาชาวบ้านที่บ้านกกอกนะคะ
ที่ตกเป็นผู้ต้องหาคดีอนาจารย์เด็กหญิงวัยห้าขวบเป็นอีกคดีหนึ่งนะคะแต่ว่านายนารินถูกตำรวจเรียกไปสอบถามเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่ด้วย
ประเด็นที่สอบถามก็คือก็อาจจะถามเรื่องของช่วงเวลาในวันที่น้องชมพู่หายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาคมคือตำรวจถามแบบนี้ทุกคนว่าช่วงเวลาดังกล่าวคือสำคัญ
อยู่ในพื้นที่ไหนอะไรยังไงบ้างคือที่เห็นภาพตอนนี้ก็คือนายนารินเพิ่งได้รับการประกันตัวออกมาในคดีอนาจารย์เด็ก
ถ้าดูบรรยากาศตรงนี้เดี๋ยวให้ท่านดูไปเรื่อยนะแต่ทีนี้คำถามก็คือว่าอ้าวแล้ว ถ้านายนารินมีคดีเกี่ยวกับอนาจารย์เด็กหญิงวัยห้าขวบซึ่งเขาต้องไปสู้คดีของเขา
ต่อนะฮะเพราะตอนนี้คืออยู่ระหว่างการประกันตัว แล้วเกี่ยวอะไรกับคดีน้องชมพู่ ท่านก็ต้องย้อนไปนะฮะในช่วงที่ตำรวจเข้ามาสืบสวนสอบสวนคลี่คลายคดีน้องชมพู่ที่ไปเสียชีวิตอย่างปริศนาอยู่บนภูเหล็กไฟเนี่ย ก็พยายามจัดกลุ่ม ใช่ไหมว่าบุคคลต้องสงสัยเนี่ยจะมีกลุ่มไหนกลุ่มไหนอะไรยังไงบ้าง นะคค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ นในพื้นที่คนนอกพื้นที่ คนที่มี

เหมือนกับข่มขู่บังคับ ให้รับสารภาพในสิ่งที่ตัวนายนรินทร์เองไม่ได้ทำ ทั้งๆที่นายนรินทร์บอกว่าเขาเองก็ปฏิเสธอย่างหนักแน่น ว่าเขาไม่ได้ทำ โดยเฉพาะคดีที่ถูกออกหมายจับก็คือคดีอนาจารเด็กหญิงวัยห้าขวบอะค่ะแล้วคดีของน้องชอืม ครับ ครับ อืม ครับ มพู่เขาก็ปฏิเสธอย่างหนักแน่นเหมือนกันว่าเขาไม่เกี่ยวนะคะคือนาย นรินทร์เนี่ยได้รับการครับ

หน้าจอของท่านเนี่ยเราจะให้ชมภาพบรรยากาศสดๆที่บ้านนายนรินทร์แบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเปิดเสียงของนายนรินทร์นะครับ ที่ให้สัมภาษณ์เอาไว้หลังได้รับการประกันตัว เกี่ยวกับคดีของเขานะครับที่คุณภูริพัฒน์บุญนินได้คุยด้วยนะครับเดี๋ยวให้ฟังคู่กันไปด้วยนะฮะแล้วถ้ามีอะไรเพิ่ค่ะ มเติมจากทางฝั่ง

รยากาศสดต่อนะฮะ ดีใจบ่
ดีใจครับ ไม่เป็นปืน
เป็นเพิ่มไม่เป็นเพิ่ม

ระวังขาดนะแม่

เป็นเพราะเป็นเพราะมาแล้ว ที่เลย

มานั่ง ฉันไปฝั่งนี้

พ่อไว้ เออ น้ำมันน้ำมัน น้ำมัน

ปิดหน้าไปเสร็จตรงนี้ตก
ออกเป็นนาไปทางตะเงินออก เป็นเบอร์ละ

เป็นแนวใดไอลิน ป้าป้า ก็ลำบากอยู่แหละครับ ดีใจหลาย ดีใจครับ
มามา จกเข้าแม่จกเข้า
ให้บ้านทั้งหมดเขาไม่ได้ซื้อเขาไม่ได้

เปิดต้องทำพิธีเนาะ เอามาเลยเรามาเข้าฟังเราที่ จับจับ เมย์ด้วยบัดนี้
เอาลงต่ำๆก็ได้เออ เช็ดชูไม่ได้ ย่าย่าย่าย่า จำเก็บอินเสิร์ตได้
ทำมาพูดก่อนหน่อยเจ้าเป็นเท้า
ไม่ติด No camera.
มาพี่ฟังพี่จ้านะ เดี๋ยวค่อยค่อยแจกก็ได้ ค่อยแจก ก็ได้ เจาะไปเจาะเจาะครอบครัวเขา มีนี่นี่นี่ค่อยเอ็นละ
แจกแจกเลยอะแจกเอาแท่แท่เซ็นเอาเซ็นเอา เอ้ยมา เออก็กวด ฉันเก็บ
เอ้ยอยู่ที่เลิกก็เออมัน ไม่นานนี่กำลังเมาน้ำน้ำ ไม่ละได้ ยายกูก่อนเนาะ ยายเป็นผู้เฒ่า
บ่เพ่ นี่นี่นะมีไป ที่บ้านเมืองก็ยัง
ตุ้มยังโหมอยู่นะ เยอะไปชิเมื่อล่ะ วัด วัด
นอนรับก็ได้
กำเงินหมื่นนอนตื่นให้ได้กำเงินล้านเบนมือมา
เกมันนี่สูตรโทษอย่ามาผ่านบ้านหายอย่ามาเบียดเด้อ เออได้
เจริญ วิเคราะห์วิเห็นต่อไปนี้ก็ได้แต่สุขแต่ลาภ มันก็ยืน เอ้ยเม็ด
เปิดเห็นลักทรัพย์เห็นเอาก็ดี เออ โทรศัพท์เอาพระบิดามา เออจะลืมคนเด้อ เขาวิเทียนแล้วเหมือนมันไม่ซ่านเลยเด้อแต่เรื่องอะ ดีละ
เจ้าเจ้าลงมาเจ้าละคันเห็นเจ้าลงมา เอาน่ะเว้ย อืม
ลงนี่เลย เอามาเอามา
บ้าน
กว้าง
เออหลับไปได้ แท้เฮ้ย
แมนแมน แล้วก็ก็หันตกอันตราย เปลี่ยนแล้ว ทั้งครอบครัวนั่นแหละ
เนาะ หลายๆ แล้วก็ ยานี่ล่ะ รักษาเออขวัญไป อื่นก็ประดับหน้า
กอดพ่อไว้ลูกกอดพ่อไว้ นะ แดงแดงเอ้ย เจ้าหน่อยยืน
เจ้า
ทุกข์ให้ลูกให้นะ
คุณนัดกับแผน ตลาดตกดีนะไม่ได้โกได้กิน เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลยเออมันจะได้ของบอกนี่นี่เอานี่เลยนี่ เออเอาเลย กูดแล้ว
ป้าชายะนี่คือห้า
นี่ก็น่าเอาดิเอ้ยเมียป้าจ้า
ถือชาติ อยู่น้ำลูกน้ำเต้าเด้อ
นี้นะยังไปพูดไปผ่าได้บ้านนี้ไม่ไปที่เลือละ
นี่นะ เออเป็นก็เป็นคน ลูกเมียได้อันนี้นะลูกเมีย น่ารัก เอาปากเอ็ดมีแน่ละค่ะเออ มันสร้าง ขอให้เจอแต่โชคดีๆโชคดีสิ่งไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงก็ขอให้ผ่านพ้นไป อยู่ดีมี
นี่นะฮะก็เพิ่งกลับมาถึงบ้าน

ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยว เราจะให้ย้อนไปฟังหน่อยนะไปฟังเมื่อ ช่วงเย็นๆที่ผ่านมาหลังจากที่นายนรินทร์ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวออกมานะครับ ในช่วงเวลานี้ของการสู้คดีอนาจารเด็กหญิงวัยห้า ค่ะ ใช่ค่ะ
ขวบเนี่ยซึ่งก็แน่นอนว่ามันก็จะมีเรื่องของความสงสัยเกี่ยวกับ
คดีของน้องชมพู่อยู่ด้วยนะฮะซ้อนซ้อนคดีกันอยู่เนี่ย
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราที่ไปติดตามเรื่อง
กรณีคดีของนายนารินเนี่ยนะฮะได้คุยกับนายนารินเอาไว้หลังจากได้
รับการปล่อยตัวชั่วคราวมาจากศาลนะครับเดี๋ยวไปฟังนะฮะ ดีใจแล้วครับผมทุกข์มาหันโอ้ยที่ผมไม่ได้ทำเนาะ คู่อยู่แล้วทีแรกเนาะ โอ้ยตำรวจงอมจืนเอาผมคนเดียวที่แรกว่าเราไปให้ข้อมูลน้องชมพู่มันประ บอกเลยเขาข่มเขาขู่อยู่วะ เขาคู่เขาหนักเลยบ่
แมนมึงไปทำอะไรเด็กว่ะเอ้าทำเด็กไหนหลานของมึงเอ้าหลานผมคือผมไม่ได้ทำอย่างไร เด็กมันพูดกูถามพ่อแม่มันไม่รู้เรื่องว่ามึงทำว่ะอ้าว ผมไม่ได้ทำว่าเด็กเขาทำกันเองว่ะ อืม
กูไม่ มาฟังมึงบรรยายอยู่ว่ะ มึงทำไหมเพื่อนวะโอ้ผมก็ปฏิเสธแล้ว
บ่ได้ทำ หลังจากนี้เขาเขาเขาสู่ต่ออยู่บ่ไอ้ลินบัดนี้ สู้แล้ว
ชูนั่นแล้วนะผมมันได้ทำมันมันมันพยานหลักฐานก็มีเหมือน
จ้ะ อย่างน้อยๆก็ สิ่งที่พี่ พี่คิดก็มันยังความยุติธรรมยังหลงเหลือ อืม
ให้อยู่นะ ที่ที่สามารถประกันตัวพี่เขาออกมาได้มื้อนี้

วันนี้มี ญาติญาติมีน้าของนายนารินที่ไปรอรับตัวด้วยนะครับ ตอนที่ไปยื่นประกันตัวกันเนี่ยนะ
บอกว่าก็มั่นใจมั่นใจว่านายนารินไม่ได้ทำอะไรตามคดีที่ถูกกล่าวหาอย่างแน่นอน
ทุกคนเชื่อมั่นในตัวนายนารินนะครับโดยเฉพาะกับเรื่องที่จะไปทำกับ เด็ก
เด็กเด็กผู้หญิงอย่างนี้ เด็กลูกหลานคนในหมู่บ้าน
ญาตินายนารินบอกว่าไม่มีทางทำแน่นะฮะ แต่ก็ไม่อยากออกความเห็นในสิ่งที่ตำรวจเนี่ย
ได้แจ้งข้อหาดำเนินคดีกับนายนารินนะครับอันนี้น้าของนายนารินบอก
ไม่อยากจะไปให้ความเห็นนะแล้วก็ไม่อยากจะคิดไม่อยากจะเชื่อมโยงด้วยว่า
คดีอาณาจารย์เด็กห้าขวบของนายนารินมันจะเชื่อมโยงไปกับคดีของน้องชมพู่หรือไม่
แต่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยดูออกแล้วก็รู้ดีว่าอะไรเป็นอะไรอันนี้นะนายนารินบอกนะครับ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนายนารินญาติญาติเขามองว่าไม่เป็นธรรม
แต่ตอนนี้ก็ดีใจที่ได้รับการประกันตัวออกมาสู้คดี
เพราะเชื่อว่ายังไงซะอย่างน้อยมาอยู่ข้างนอกเนี่ยโอกาสในการชี้แจง
ในการที่จะ แสวงหาพยานหลักฐานต่างในการที่จะพบปะพูดคุยกับทนงทนายเนี่ย
มันก็ง่ายกว่าการอยู่ข้างในแล้วก็สู้คดี
ใช่ค่ะสรุปคือนายนารินได้รับการประกันตัวออกมานะคะ
แต่ว่าเป็นการประกันตัวอย่างมีเงื่อนไขคือห้ามไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐาน
แล้วก็ต้องไปรายงานตัวต่อสารทุกสิบสองวันนะคะ
ผลัดแรกที่ต้องไปรายงานตัวก็คือวันที่แปดกรกฎาคมนี้
แต่ต้องย้ำว่ามันเป็นคดีอีกคดีนึงนะคะ
คดีอนาจารย์เด็กหญิงวัยห้าขวบเป็นคดีก่อนหน้านี้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ส่วนคดีของน้องชมพู่เนี่ยนายนารินเนี่ยก็ถูกเรียกไปสอบปากคำ
เช่นเดียวกับชาวบ้านในพื้นที่บ้านกกอก

แต่ว่ามาคดีหลักคดีน้องชมพู่เนี่ยค่ะ
วันนี้ที่มีความเคลื่อนไหวชัดเจนเพิ่มเติมก็คือ
เรื่องของการเรียกตัวคนไปสอบปากคำเพิ่มนะคะ
แต่เป็นคนเดิมที่เคยถูกสอบปากคำไปแล้ว
รอบที่สามแล้วคราวนี้เป็นรอบที่สี่นะคะ
ก็คือในแอ๋มค่ะเมื่อช่วงบ่ายโมงที่ผ่านมา
ตำรวจนะคะเดินทางไปที่บ้านของนายแอ๋ม
นายพิศนุพรชัยมะโย
บ้านก็อยู่ข้างบ้านน้องชมพู่อะค่ะใกล้กัน
ตำรวจก็เรียกถามหาในแอ๋ม
ตอนที่ตำรวจไปถึงในแอ๋มยังนอนเล่นถอดเสื้ออยู่บนเปรย์ในบ้านนะคะ
มีพ่อมีแม่มีภรรยามีลูกของนายแอ๋มก็อยู่กันพร้อมหน้า
พอตำรวจเรียกแอ๋มก็เดินไปที่รถเนี่ยค่ะกระบะสีดำ
ตำรวจก็ให้นายแอ๋มขึ้นรถแล้วก็ขับรถออกไป
ไม่ได้บอกครอบครัวว่าจะพาไปไหนไปทำอะไรนะคะ
ทีนี้ค่ะทางครอบครัวเขาก็เขาก็เป็นห่วงอะนะ
พ่อของนายแอ๋มค่ะนายภูนศรีชัยมโยก็บอกว่า
ตอนตำรวจมาเรียกตัวแอ๋มไปเนี่ยก็กำลังนั่งกินลำไยกันอยู่
ลูกสะพ้ายก็เลี้ยงลูกตัวเล็กอยู่แอ๋มเองก็เล่นโทรศัพท์มือถืออยู่บนเปรย์
รถกระบะสีดำมาจอดหน้าบ้านตะโกนถามหาแอ๋มนักข่าววิ่งกรูกันเข้ามา
พ่อก็บอกโอ๊ยคิดในใจตำรวจมาแน่มาเชิญตัวแอ๋มไปสอบปากคำอีกแน่
ก็ขึ้นรถกันไปพ่อบอกว่าคือพ่อเองก็ไม่ได้ตกใจอะไร
แต่ว่าตำรวจไม่ได้บอกกล่าวอะไรเลยว่าจะพาไปไหนไปทำอะไรไปนานแค่ไหน
พ่อบอกว่านี่รอบที่สี่แล้วนะคะที่ตำรวจควบคุมตัวลูกชายก็คือในแอ๋มไปสอบปากคำ
ก็อยากจะบอกตำรวจว่าเวลาจะเชิญตัวไปเนี่ยไม่ว่าพร้อมให้ความร่วมมือ
แต่อยากให้มาถามกันก่อนมาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ
งั้นมันตกใจตกอกตกใจกันไปหมด
ตะโกนเรียกปั๊บนำขึ้นตัวไปเลยแบบนี้
พ่อบอกว่าก็แอบเป็นห่วงอะค่ะ
ย่าไม่ได้เป็นตำรวจจริงครับย่านอยู่ในผมค่ะกลัวที่ว่าเขา
บัตรประชาชนไปลืมเอาไปแล้วคำพงฟังข้าวนี่ยินอยู่แล้ว
ละคนได้บัตรประชาชนมันหูจักหมายเลขมาเปิดดิ
เอาไปเอ็ดนั้นเอาไปดาวรถเอาไปเพื่ออะไรก็ตามผมก็คิดอยู่ได้ ทำผมก็ฟังข่าวอยู่หลายคน
ว่าเราคนก็ ไปสุดท้ายไม่ได้ไปเป็นหนี้เป็นสินนะ
ทีนี้นะคะในแอ๋มก็ไปสอบปากคำกับตำรวจที่สถานีตำรวจภูทรกกตูมนะคะ
ก็เสร็จสิ้นช่วงเวลาประมาณสี่โมงเย็นที่ผ่านมา
ก็มีรายงานว่าตำรวจอีกชุดหนึ่งก็เชิญตัวช่างโด่งนายสุธิชัยงันลาโสมไปสอบปากคำเพิ่ม
โด่งเนี่ยค่ะวันเกิดเหตุเขาไปเลื่อยไม้ที่บ้านของในแอ๋ม
แต่อย่างที่บอกว่าตำรวจก็เรียกไปสอบปากคำหลายรอบนะคะ
ก็เป็นเทคนิคของทางเจ้าหน้าที่ในการสอบปากคำ
เพราะบางทีครั้งเดียวได้ข้อมูลไม่ครบ
ถัดไปอาจจะได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมอาจจะนึกอะไรออก

ส่วนความคืบหน้าในการหาตัวคนร้ายเนี่ยนะคะ
ตำรวจสอบปากคำพยานทั้งเชิญไปสอบที่โรงพัก
แล้วก็ไปสอบถึงบ้านพัก

ตอนนี้เนี่ยสอบปากคำพยานไปแล้วสองร้อยแปดสิบปาก แต่ว่ามีพิรุธแค่บางคนนะคะ
บอกแบบนี้แต่คำถามก็คือแล้วทำไมยังออกหมายจับไม่ได้
ตำรวจบอกว่ารู้แหละว่าบางคนมีพิรุษ
แต่หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มันยังไปไม่ถึง
คือมีรายงานเรื่องผลการตรวจพิสูจน์เส้นขน
ที่เจอที่ศพของน้องชมพู่นะคะ
ก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอข่าวไป

เป็นเส้นขนของสุนัขเป็นเส้นขนของสัตว์ที่เจ้าหน้าที่ไปเอาขนสุนัขขนแมวขนหนูไปตรวจสอบอะค่ะ
ปรากฏว่าผลออกมาวันนี้นะคะเป็นดีเอ็นเอของน้องชมพู่เอง
เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นผมเส้นเล็กหรือว่าไรผมหรืออะไรก็ได้ของน้องใช่ไหมฮะ
แรกก็คิดว่าจะเป็นของบุคคลอื่นหรือว่าจะไปตรงกับสัตว์เลี้ยงที่น้องเล่นอยู่
ไปตรงกับถุงปุ๋ยถุงกระสอบที่อาจจะมีสัตว์เลี้ยงของบ้านของคนร้าย
ที่จะใส่น้องแล้วก็เอาไปทิ้งที่ภูเหล็กไฟ
ตกลงแล้วเป็น ดีเอ็นเอของน้องชมพู่เองนะคะ
ตรงกับน้องชมพู่ซึ่งนั่นหมายความว่าอาจจะตีวงแคบไปได้อีกว่า
ก็จะไม่มีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องมากไปกว่าที่จะอยู่ในวงกว้างเกินไป

อย่างที่บอกว่าตำรวจเขาตีวงแคบลงมาค่ะ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ พุ่งไว้ที่สามเรื่องนะคะสามปมนะคะ
คือหนึ่งความขัดแย้งส่วนตัวสองเรื่องทางเพศสามเรื่องยาเสพติด
สามเรื่องนี้เป็นหลักแต่ก็
เรื่องทางเพศเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของผู้ต้องหาที่ต้องจงใจมาก่อเหตุกับเด็กใช่ไหม
ใช่ค่ะ ยาเสพติดก็อาจจะเป็นพวกแบบหลอน เกิดอาการคุ้มคลั่งอะไรก็แล้วแต่แล้วก็มาทำร้ายเด็ก
ส่วนความขัดแย้งส่วนตัวก็อาจจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในหมู่ของคนใกล้ตัวในครอบครัวอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ตอนนี้ก็ตีวงแคบมาในลักษณะแบบนี้นะคะครับแต่มันมีประเด็นเรื่องของกลุ่มคนตัดไม้ช่างไม้ในพื้นที่อะค่ะ
ที่มีช่างว่าช่างโดงในแอ๋มรวมถึงนายนารินด้วยเนี่ยค่ะซึ่งก็มีอาชีพรับจ้างตัดไม้แล้วก็เป็นพรานป่าด้วย
มันไปมีข้อมูลในลักษณะที่ว่าโซนพื้นที่หมู่บ้านกกอกเนี่ยจุดที่น้องชมพู่หายตัวไปเคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการตัดไม้
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าประเด็นนี้ก็ยังสืบหาข้อมูลในเชิงลึกอยู่นะคะ
แล้วมันก็มีประเด็นที่ว่าหลายคนมีพฤติกรรมเสพยาเสพติด ตำรวจบอกว่าก็ยังไม่ทิ้งนะคะก็ยังอยู่ระหว่างการสืบสวนหาข้อมูลในประเด็นดังกล่าวนี้อยู่ค่ะ อืม ครับ
ความจริงเรื่องของการตัดไม้ในพื้นที่แถวนั้นนะฮะหรือว่าเรื่องของยาเสพติดเนี่ย ทีมข่าวของเราก็พอจะมีข้อมูลอยู่
แต่ยังไงขอให้ท่านรอฟังจากทางเจ้าหน้าที่ก่อนก็แล้วกัน นะฮะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าภาพที่ท่านเห็นเนี่ยคือภาพที่คุณกิติศักดิ์นะฮะ
เคยไปคุยกับช่างวาช่างโด่งหรือว่านายแอ๋มก็แล้วแต่
ให้จำลองเหตุการณ์ช่วงวันนั้นสิบเอ็ดพฤษภาคม
ก่อนที่น้องชมพู่จะหายตัวไป ซึ่งเขายืนยันว่ามาเลื่อยไม้
มารับจ้างทำไม้อยู่ที่บ้านในแอ๋มนะฮะ
ในแอ๋มเนี่ยที่วันนี้ตำรวจเรียกไปสอบปากคำครั้งที่สี่เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ คำถามก็คือว่าเอ๊ะแล้วทำไมถึงเรียกไปสอบอีกเป็นครั้งที่สี่
ก็เพราะว่าบ้านในแอ๋มเนี่ยอยู่ใกล้กับบ้านน้องชมพู่มากห่างกันแค่สี่สิบเมตร ไม่มีรั้วกั้นด้วย
คือถ้าไม่บอกเนี่ยแทบจะคิดว่าเป็นพื้นที่บ้านเดียวกันใกล้กันมากนะครับ
วันที่น้องชมพู่หายตัวไปในแอ๋มบอกว่าตอนนั้นเขาดูทีวีอยู่ในบ้าน
ส่วนที่หน้าบ้านมีช่างวากับช่างโด่งมาทำงานเลื่อยไม้อยู่หน้าบ้านเขาเพราะว่าเขากำลังต่อเติมบ้าน
ทีนี้พอทราบว่าน้องชมพู่หายตัวไปก็ไปช่วยกันตามหาหมดเลยนะ
นายแอ๋มบอกว่านายแอ๋มช่างวาช่างโด่งไปช่วยตามหาน้องชมพู่กันหมดเลยนะครับ
ก่อนหน้านี้นายแอ๋มถูกตำรวจเรียกไปสอบปากคำหลายครั้งนะครับ
ซึ่งเจ้าตัวก็ยืนยันมาตลอดว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการหายตัวไปแล้วก็เสียชีวิตของน้องชมพู่
หลังสอบปากคำอยู่วันหนึ่งเนี่ยนะฮะ ในแอ๋มเนี่ยเคยไปให้ข้อมูลนะฮะ
บอกว่าช่วงที่ตำรวจ พาไปสอบปากคำเนี่ยเขาถูกทำร้ายร่างกายถูกทุบหลังไปสองที
เตะที่ขาด้วย แล้วเจ้าหน้าที่บังคับให้เขารับสารภาพเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่
โทรศัพท์มือถือเข้าไปตรวจสอบจากนั้นอีกวันหนึ่งนะ
มีตำรวจอีกคนนึงเอามาส่งคืนให้เขาที่บ้านแต่ในสภาพคือมือถือเขาพังฮะ
หน้าจอแตกข้อมูลการใช้งานโทรศัพท์มือถือ
วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมคือวันที่น้องชมพู่หายตัวไป
ข้อมูลมันหายไปหมดเลย แล้วเขาจะมีไว้เป็นหลักฐานได้ยังไงว่า

ต่อมาวันรุ่งขึ้นครับยี่สิบสามมิถุนายนนะฮะ
ตำรวจสพกกตูมออกหมายเรียกเลยนะครับ
ออกหมายเรียกในแอ๋มไปให้ข้อมูลนะฮะเกี่ยวกับ
เรื่องที่เนี่ยไปให้ข้อมูลให้สัมภาษณ์บอกว่า

เอามือถือผมไปทำหน้าจอพังไปลบข้อมูลผมอีกวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ตำรวจออกหมายเรียกเลยนะฮะเพื่อมาให้ชี้แจงเรื่องนี้นะฮะที่ไปให้ข้อมูลตรงนี้
แล้วก็มารับตัวในแอ๋มจากบ้านไปเอาไปสอบปากคำ
แต่วันนั้นที่ตำรวจมาเนี่ยนายแอ๋มไม่อยู่บ้านเจอแต่พ่อเพราะว่าเขาออกไปทำนา
ก็พ่อก็อยู่นะครับพ่อก็เอาหมายเรียกตำรวจก็เอาหมายเรียกให้พ่อดูนะครับ
ก่อนที่นายแอ๋มจะขี่จักรยานยนต์กลับมาที่บ้าน แล้วท่าทีตอนนั้นก็ตกใจเลยนะครับ
ถ้าเราย้อนไปดูในวันนั้นเนี่ยนะ ตำรวจก็นำตัวในแอ๋มขึ้นรถไปที่สพกกตูมนะครับ
เพื่อไปสอบเกี่ยวกับประเด็นที่ไปให้ข้อมูลว่าตำรวจเนี่ยทำร้ายร่างกายแล้วก็ทำโทรศัพท์มือถือพัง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

นายแอ๋มบอกว่านอกจากไปเคลียร์กันเรื่องโทรศัพท์มือถือของเขาแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็ยังสอบถามข้อมูลเรื่องคดีน้องชมพู่เพิ่มเติมด้วยนะครับ
ในวันนั้นก็สอบถามคือเรื่องของ ช่วงเวลาที่ว่าจ้างช่างวาช่างโด่งมาทำงานเลื่อยไม้ที่บ้าน
รวมถึงตัวในแอ๋มนะครับยังถูกนำตัวขึ้นภูเหล็กไฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าคำให้การที่ไม่ตรงกันในหลายครั้งนะครับ
คดีนี้นายแอ๋มก็ถูกเชิญไปสอบปากคำสี่ครั้งแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ข้อมูลส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงเวลาไม่ตรงกันข้อมูลสับสนกัน
ก็เลยต้องเอาไปสอบสวนให้แน่ชัดให้สิ้นสงสัยเกี่ยวกับประเด็นต่างของนายแอ๋ม
แล้วก็ช่างวาช่างโด่ง ครับ อืม ส่วนวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อช่วงบ่ายนะคะสักบ่ายสองโมงครึ่งตำรวจชุดสืบสวนค่ะ
พาน้องสดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่และน้องกุ้ยเจ๋งอายุสิบขวบนะคะ
เป็นลูกพี่ลูกน้องกันน้องกุ้ยเจ๋งเนี่ยเป็นลูกชายของน้าตาย
น้าตายคือน้องสาวของแม่น้องชมพู่นะคะ นี่ค่ะคือตำรวจบอกว่า ครับ
ใกล้เปิดเทอมแล้วเดี๋ยวหนึ่งกรกฎาคมก็เปิดเทอมแล้ว
ก็เลยพาน้องสดิ้งกับน้องก๋วยเจ๋งไปซื้อของค่ะ
เตรียมตัวที่จะเปิดเทอมนะคะที่ห้างสรรพสินค้าในจังหวัดสกลนคร
ตำรวจบอกว่าอยากจะให้เด็กๆได้ผ่อนคลายก็ไปเดินเล่นที่ห้าง
ซื้ออุปกรณ์สิ่งของจำเป็นไปโรงเรียนนะคะแล้วก็ผู้ปกครองของทั้งคู่
ก็ติดธุระหลายอย่างโดยเฉพาะช่วงนี้คดีของน้องชมพู่
ก็ต้องไปสอบปากคำต้องให้ข้อมูลกับตำรวจคือก็วุ่นกันหมดทั้งพื้นที่
หมู่บ้านนะคะตำรวจก็เลยขออนุญาตทำหน้าที่แทน
ก็พาน้องน้องไปนี่นะคะ นี่ค่ะแล้วก็มีการพาตัวไปถึงที่สภ.กกตูมนะคะ
ครับ รถของพี่พี่ตำรวจก็จอด น้องสดิ้งก็ลดกระจกลง
แล้วก็คุยกับนักข่าวของเรานะคะอืมอ่าอันนี้เป็นภาพของ
ส่วนนี้คือนายนารินภาพนายนารินนะครับ
ถึงบ้าน นะฮะ ครับ ค่ะ ให้ดูอีกรอบนึงนะคะ อะส่วนอันนี้คือภาพบรรยากาศสดล่าสุดนะ
ตอนนี้เลยนะคะที่บ้านของนายนารินนะคะครับก็มีการผูกข้อไม้ข้อมือ
คนในพื้นที่ญาติพี่น้องมาให้กำลังใจค่ะ อ่าเดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยแล้วนะฮะ

ต้องกินให้หมดลูกด้วยนะ ค่ะ พี่พี่ลินต้องกินให้หมดลูกด้วย ครับ พอกินพอกิน ค่อยๆกินเลยไอ้ ดีใจที่สุด

ดีใจที่สุดก็ได้เห็น สุดเลยแหละผมดีใจ
ไว้กิน เดี๋ยวถามผมกินข้าวก่อน ได้ได้ได้ได้ ได้ดีใจ กินข้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเราแกงข้าวเดี๋ยวเราแกงข้าว ผมกิน

เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นของครอบครัวนายนรินทร์เชื้อคมตา
ที่ต้องบอกว่าวันนี้หลังจากที่ได้รับการ ได้รับการประกันตัว
จากคดีที่ถูกกล่าวหานะคะว่า ข่มขืนแล้วก็กระทำชำราวเด็กหญิงวัยห้าขวบ
ซึ่งนายนารินเองนั้นก็ยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง
มีการยื่นประกันตัวจนกระทั่งวันนี้เขาได้รับอิสรภาพ
ครัวญาติพี่น้องนะคะเดี๋ยวเราไปดูนิดนึงครอบครัวญาติพี่น้องนั้นต่างมาให้กำลังใจ
แล้วก็มารออยู่ที่บ้านตั้งแต่ช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา
เดี๋ยวเราไปถามภรรยาของนายนารินนิดนึงนะคะว่ารู้สึกยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ พี่จ๋า เอาความรู้สึกจริงๆเลยตอนนี้เจอแล้วเป็นไงบ้าง

เหมือนเหมือนห้าสิบปีเลยแหละค่ะ
ไม่โทรศัพท์หนูแม่ แม่ แล้วความรู้สึกของเราตอน นี้หลังจากที่สามีกลับมาถึงบ้าน

พี่พี่ดีใจดีใจแบบพูดไม่ถูกแล้วค่ะ อย่างนั้น ขอบคุณ
ขอบคุณน้องน้องทุกคนเลยค่ะค่ะ ถ้าไม่ได้น้องน้องไม่รู้ว่าพี่จะได้
ได้มีวันนี้ไหม ขอบขอบคุณจริงๆด้วยนะคะค่ะ อ่านี่นะคะ
ก็เป็นทั้งความรู้สึกของพี่นรินความรู้สึกของภรรยาของพี่นริน
ไปถึงลูกชายเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็บอกว่าดีใจมากนะคะ
ที่วันนี้บีดานั้นเดินทางมาถึงที่บ้านแล้วค่ะซึ่งนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหว
ล่าสุดนะคะจากบ้านของนายนรินทร์เชื้อคมตาหนึ่งในผู้ต้องสงสัย
แล้วก็เป็นผู้ต้องหาในส่วนของคดีข่มขืนกระทำชะเลาเด็กหญิงวัยห้าขวบ
ซึ่งเขายืนยันมาตลอดว่าเขาไม่ได้กระทำความผิด
และเรื่องนี้ต้องมีการต่อสู้คดีในชั้นศาลต่อไปค่ะ
วิมลวรรณธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดมุกดาหารค่ะ
คุณวิมลวันธรรมภักดีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี อยู่ที่ บ้านของนายนรินทร์นะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าเพิ่งกลับมาถึงบ้านแล้วก็มีการผูกข้อไม้ข้อมือรับขวัญนะครับ
เมื่อสักครู่นี้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนก็เหมือนกับที่เราได้สัมภาษณ์เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
เขายืนยันว่าเขาต้องขอต่อสู้คดีเพราะว่าเขาไม่ได้ทำความผิด
เกี่ยวกับคดีอาณาจารย์เด็กวัยห้าขวบนะครับ
ใช่ค่ะส่วนคดีของน้องชมพู่เนี่ยนะคะนายนารินก็ถูกเรียกตัวไปสอบปากคำอยู่หลายรอบเหมือนกันนะคะ
แล้วก็ล่าสุดก็คือก่อนที่จะมีการออกหมายจับคดีอนาจารย์เด็กหญิงวัยห้าขวบก็คือโอ้โหสอบปากคำหลายวันอะสี่วันสามคืนอะ
ใช่ครับก็เป็นช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวกับลุงที่เป็นชายเร่ร่อนใช่ไหมที่เข้ามาในพื้นที่บ้านกกอกอยู่นะครับ
ในช่วงเวลานั้นนายนารินเองก็ถูกตำรวจเรียกไปสอบปากคำอยู่สามคืนสี่วันในตอนนั้นนะครับ
แล้วก็ มีการขออนุมัติศาลออกหมายจับเรื่องคดีเด็กวัยห้าขวบจะยื่นขอประกันตัวเนี่ยนะฮะ
แล้วช่วงนั้นก็มีชายเร่ร่อนคนหนึ่งเดินพลัดหลงเข้ามาในพื้นที่บ้านกกอกใช่ไหมสองสามวันนะฮะ
ก็จะเป็นสองคนที่ตอนนั้นถูกจับตามองมาก นะ ใช่ค่ะ แต่ตำรวจก็บอกเองนะคะว่าคืออย่าไม่อยากจะให้ใช้คำว่านายนารินเป็นผู้ต้องสงสัย
คดีน้องชมพู่ด้วยซ้ำนะเพียงแต่ว่าก็อยากได้ข้อมูลอะอยากได้ข้อมูลของนายนารินอะกลัวว่าจะเกิดความสับสน
ก็เหมือนกับหลายคนนะผมเจอกับหลายคนเนี่ยเขาก็บอกว่าอย่างเมื่อวานที่ผมเจอนายสมคิด เขาบอกว่าโอ้โหพี่ผมก็พ้นความเป็นผู้ต้องสงสัยไปแล้วนะ
เพราะตำรวจเนี่ยสอบผมจนตำรวจบอกกับผมเองว่าผมก็สิ้นข้อสงสัยไปแล้ว เพราะฉะนั้น จะทำยังไงกันดีเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ใช่
ตัดผู้ต้องสงสัยออกไปหลายคนเหมือนกันนะคะคือตีกรอบค่อนข้างจะแคบลงแต่ว่าบางอย่างเนี่ยไม่สามารถให้ข้อมูลกับทีมข่าวได้
แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่อยากจะให้ไปกระทบกับรูปคดีด้วยนะคะ
ผมได้คุยกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ตอนที่ลงพื้นที่ไปบ้านกกอกเนี่ยนะครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคืบหน้าเนี่ย
ไอ้สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลืออยู่เนี่ย มันก็ไม่ใช่ถึงขั้นว่าจะต้องแสวงหาพยานหลักฐานอะไรต่าง
ที่แบบต้องไปเริ่มต้น ไป ควานหาข้อมูลหาอะไรกันแบบ นับหนึ่งกันใหม่นะ
มีเจ้าหน้าที่นายหนึ่งแล้วกันผมใช้ว่าเจ้าหน้าที่ก็แล้วกันนะ

ให้ข้อมูลกับผมบอกว่ามันเหมือนกับเชือกหรือว่าเถาวัน
ที่มันพันเกี่ยวกันอยู่แบบเป็นหลายปมคุณเขียนมาสอน
ตอนนี้ต้องการอีกนิดเดียว ถ้าได้ตรงนี้มานะ เหมือนกับกระตุกทีเดียวปึ๊ก
แล้วมันจะแบบจบเลยรู้เลยมันจะชัดเจนเลยใช่
เพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าลืมไปได้เลยว่าคำว่าจะจับแพ้เนี่ย
จะจับแพะจับแกะจับลาอะไรไม่มีแน่ขออีกนิดเดียว
ได้พยานได้หลักฐานตรงนี้มาเมื่อไหร่เนี่ย
กระตุกเชือกทีเดียวปุ๊บเงื่อนทั้งหมดเนี่ยมันจะคลายหมดเลย
ใช่ดังนั้นก็เลยอยากจะให้คุณผู้ชมติดตามนะคะ
ติดตามกว่าจะได้ตัวคนร้ายเนี่ยคือก็สี่สิบเก้าวันแล้ว
อย่างที่เรานำเสนอมาตั้งแต่ต้นว่าอุปสรรคในเรื่องของการหาพยานหลักฐาน
ที่ต้องเป็นหลักฐานที่มีน้ำหนักที่จะเชื่อมโยงไปถึงคนร้ายได้เนี่ย
คืออุปสรรคหลายอย่างแน่นอนในพื้นที่คุณภาคภูมิลงพื้นที่ไป
คือมันไม่ได้มีกล้องวงจรปิดอะไรอยู่แล้วไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
คนเห็นเหตุการณ์พยานบุคคลอย่างนี้ก็ไม่มี
ไม่มีใครเห็นอะไรที่มันจะชัดเจนถึงขั้นที่ชี้ตัวคนร้ายได้
เป็นหมู่บ้านเล็กครับทุกผู้ชมครับ
แล้วก็เสาสัญญาณโทรศัพท์มือถือ
ผมคุยกับเจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่า
มันก็เป็นเสาส่งสัญญาณในการที่จะทำให้สามารถ
ใช้โทรศัพท์มือถือใช้โทรศัพท์อะไรกันได้
แต่มันไม่ละเอียดพอถึงขั้นจะไปตรวจแบบยิบย่อย ว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ ไปอยู่ตรงไหน
มีการโทรเข้าโทรออกแบบไหนอะไรยังไงไปเคลื่อนที่ไปแบบไหนอะไรยังไงบ้างอะไรตรงนี้
มันก็เลยทำให้การที่จะประมวลผลอย่างเช่นถ้าเรียกในเอมาสอบถามข้อมูล
แล้วบอกว่าอ๋อวันนี้วันนั้นที่เกิดเหตุเนี่ยผมอยู่ตรงนั้นตรงนี้
แต่มันไม่สามารถไปตรวจได้อย่างละเอียดว่าเอ้า แต่ทำไมโทรศัพท์มือถือของคุณเนี่ย
มันพบสัญญาณอยู่ตรงนี้ มันพบการโทรเข้าโทรออกการแชทการใช้ข้อความแบบนี้
อย่างเงี้มันก็เลยยังชนกันไม่ได้ไง เพราะ ฉะนั้นก็เลยจำเป็นที่เจ้าหน้าที่จะต้องสอบแบบ ใช่ ค่ะ
คนละหลายรอบหลายครั้งเป็นวงรอบคนละรอบที่หนึ่งรอบที่สองรอบที่สามแล้ว
เพื่อให้สิ้นสงสัยนะฮะไม่ได้หมายความทุกคนจะเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับ
แต่เพื่อต้องการได้ข้อมูลมาแล้วก็เอาไปขยายผลต่อนะฮะ
เพราะว่าอีกมุมหนึ่งโดยธรรมชาติของชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขาก็เป็นชาวไร่ชาวสวน
ใช่ค่ะ นะอ่าทำเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงหนูเลี้ยงอ่าเป็นเกษตรกรอะ
ก็ไม่ได้มานั่งดูนาฬิกาไงว่าช่วงวันที่น้องชมพู่หายตัวไปครับ
กี่โมงกี่โมงกี่โมงทำอะไรอยู่บ้างบางทีเนี่ยให้ข้อมูลคลาดเคลื่อนในเรื่องของช่วงเวลา
อืมแต่จริงจริงแล้วสำนวนคดีเรื่องของห่วงเวลาว่าใครอยู่ที่ไหนยังไงเนี่ย
มันสำคัญไงฮะแต่บางทีมันก็จะคลาดเคลื่อนในลักษณะดังกล่าว
เพราะชาวบ้านเขาบอกเขาจำไม่ได้ อ่า อ่าบางทีวันนี้มาบอก อ๋อวันวันที่สิบเอ็ด
ผมอยู่แบบนี้อ่าอีกทีนึงมาถามอ่าวันที่สิบผมอยู่แบบนี้แล้วมันไม่
ทีนี้มันก็ไล่กันลำบาก ใช่ค่ะนี่คือภาพบรรยากาศที่บ้านของนายนารินนะคะ
ครับ ก็นี่คุณวิมลวันธรรมพักดีทีมข่าวของเราอยู่ที่นั่นนะคะ อืม
คือญาติยาดของนายนารินก็รวมตัวกันตั้งแต่หัวค่ำอะค่ะ
เขาก็เตรียมกันตั้งแต่ค่ำมีถาดพาขวัญต้อนรับนายนาริน
ถาดก็จะมีไข่ไก่มีฝ้ายผูกแขนมีใบยอ
ใบคูณใบมะยมนะคะนี่คือบรรยากาศบ้านนะคะอืม
ญาติญาติของนายนารินก็บอกกับทีมข่าวว่าค่อนข้างจะมั่นใจอะ
ว่านายนารินไม่เกี่ยวแน่กับคดีทั้งสองคดีนะ
คดีอนาจารย์เด็กหญิงวัยห้าขวบที่กลายเป็นผู้ต้องหาไปแล้ว
รวมถึงคดีของน้องชมพู่ด้วยนะคะอืม
ก็คือบรรยากาศที่บ้านที่เขาเตรียมข้าวของที่ต้อนรับรับขวัญ
ใช้คำว่ารับขวัญหลังจากได้รับการประกันตัวออกมาครับอืม
นี่มีไข่ด้วยเห็นไหม อืม อ่าตามพิธีตามความเชื่อนะครับ
ของผู้คนในพื้นที่นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าบรรยากาศที่ท่านเห็น
ในขณะนี้เนี่ยมันจะไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องของคดีนะครับ
อันนี้ถ้าว่ากันตามหลักกฎหมายนายนารินก็คือยังเป็นผู้ต้องหาในคดี
อาจารย์เด็กหญิงวัยห้าขวบซึ่งเขาก็ต้องไปสู้คดีกันต่อไป
ใช่ค่ะ ผู้ต้องหาก็ไม่ได้หมายความว่าเขาคือคนผิดนะ
เพียงแต่ว่าเขาถูกแจ้งข้อกล่าวหาแล้วเขาก็ต้องไปต่อสู้นะฮะ
หาพยานหลักฐานไปชี้แจงนะครับว่าเขาไม่ได้ทำผิดอ่า
เขาไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นคดีนี้คดีหลักเลย
อาจารย์เด็กหญิงวัยห้าขวบหรือว่าคดีของคนทั้งหมู่บ้าน
ที่คนทั้งประเทศกำลังติดตามอยู่คือคดีของน้องชมพู่ ใช่ค่ะ
คือตอนนี้ค่ะคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ
ทีมข่าวของเรานั่งอยู่กับนายนารินเลยนะคะ
คืออยู่ที่บ้านของนายนารินคือคุณภูริพัฒน์เนี่ยครับ
ตามเรื่องของนายนารินตลอด คือ ไปรอที่เรือนจำใช่ ครับ
จนแบบรับออกมาจากเรือนจำหลังได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวออกมา
เดินประกบพากลับเข้าบ้านช่วงที่มีการรับขวัญเนี่ย
คุณภูริพัฒน์ก็อยู่ข้างตลอดนี่คือภาพสดนะตอนนี้เลยนะคะ

จะมีการรายงานสดเข้ามาผ่านทางวีดีโอคอลด้วยนะคะ
คุณภูริพัฒน์นี่ไปตั้งแต่วันแรกที่รู้ว่าจะมีหมายสารออกมาใช่ไหม
คุณภูริพัฒน์ครับเป็นยังไงบ้างครับ
อ่าเดี๋ยว รอสัญญาณกันนิดนึงนะครับ เพราะ ว่า ในพื้นที่ ก็สัญญาณอาจจะลำบากหน่อย นี่นะคะ ใช่ ค่ะ อ่าผม ได้ยินแล้วครับ
แต่ก็น่าจะพอเห็นบรรยากาศได้อยู่คุณภูริพัฒน์ครับ

คุณภูริพัฒน์ครับถ้าพร้อมเชิญเลยครับ
เขาควบคุมตัวเราไปที่สพ ควบคุมตัวเราไปพูดคุยที่รีสอร์ทวันนั้นครับ
แบบว่าเขาเขาข่มขู่บังคับอะไรเราไหมวันนั้นนะพี่
ขู่อยู่ครับให้ผมสารภาพ
ว่าผมทำน้องขวัญ อ๋อเขาให้เราสารภาพว่าน้องขวัญ ครับผม

มากครับขึ้นขึงใส่ผมเลยนะครับ
ลักษณะท่าทางที่เขาทำกับเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง

จบไป ผมไม่ได้ทำ
เขาพยายาม ทำเด็กทำไมพูดอย่างนี้วะ
เขาพยายามที่จะบังคับให้เรารับสารภาพให้ได้

เขาไปสอบถามคดีชมพู่ กี่ ครับ แต่เขาไม่ชอบถามก็ไปถึงแล้ว
ผมว่าเขามาสอบว่าผมทำเด็กของน้องขวัญนะครับ อืม ผมก็งงเนาะ อืม
มันคนละเรื่องกันเลย เรื่องราวของน้องขวัญเนี่ยมีการตกลงมีการพูดคุยกันเสร็จสิ้นไปนานละ
ครับผม อืมตอนนั้นเรายืนยันว่าเราไม่ได้ทำไม่ได้อะไรสักอย่าง
ผมยืนยันผมไม่ได้ทำครับมันจบแล้วนักเรียนทำกันด้วยเองครับ คือตอนนั้นเนี่ยเรามี
ตอนนี้เนี่ยเรามีพยานหลักฐานในมือที่จะต่อสู้คดีใช่ไหมครับ อืม ครับผม
ตอนนี้ความรู้สึกที่ได้กลับมาบ้านเห็นญาติพี่น้องเห็นอะไรตอนนี้เป็นยังไงบ้างพี่นาลี
ตื้นตันใจมากเลยครับ ตื้นตันใจ เห็นชาวบ้านเขามาหาเรามาพูดคุยกับเรา ครับผม
มาให้กำลังใจเรา ครับผมตื้นตันใจมากมากับคนร้องไห้เลยครับ อยากจะบอกยังไงกับชาวบ้านที่มารอญาติต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ ผมขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากๆเลยครับที่ที่ที่ให้กำลังใจผมนะครับ ครับผม เหมือนได้เกิดใหม่ไหม เหมือนได้เกิดใหม่ ตอนที่อยู่ตอนที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยสภาพความเป็นอยู่เรา ครับ
เป็นยังไงบ้างพี่ มันก็ต้องลำบากนะครับ กินก็ไม่อิ่มนอนก็ต้องลำบาก

แล้วก็รู้สึกว่าความยุติธรรม ก็มีมีมีหลงเหลือให้เราบ้าง

ว่าให้พี่หมีสู้ เราเราคิดเราคิดยังไงว่า แฟนเราไม่ได้ทำแต่ขอแค่ได้ออกมาพิสูจน์ตัวเอง คนอื่น
คิดยังไงเราไม่รู้เนอะแต่ว่า

แบบนั้น ค่ะ พอมาเห็นพอมาเห็น ญาติพี่น้องมาเห็นอะไรคนเต็มบ้านเต็ม
อะไรมาช่วยเรา เรา ใจ ไม่ ไป ดีใจมากเลยค่ะแล้วก็จะกราบขอบคุณพี่น้องชาวบ้านกกอกทุกๆคน
รวมทั้งน้องนักข่าวด้วย ถ้าไม่มีพวก คุณเหล่านี้ไม่รู้ว่าจะมีวันนี้ ค่ะ ขอบคุณมากต่อเลยต่อ ต่อเลย
อืม ณตอนนี้เนี่ย เรา คิดไหมครับว่าเราจะได้รับขวัญ

ก็ตั้งแต่กัปตันเขาออกมาได้ก็คิดว่า

ให้ความเป็นธรรมแน่นอน อยากฝากบอก คนที่ดูข่าวอยากฝาก
กำลัง
ให้เป็นธรรมกำลังใจผมด้วยเป็นธรรมให้ผมด้วย
นะครับ แต่ผมไม่ได้ทำครับขอบคุณครับ

อ่าสำหรับตัวพี่เนาะ คนอื่นคนอื่นที่เขาไม่รู้ถึงเขาจะด่าหรือเขาว่ายังไงเราก็ไม่สนแต่เราขอแค่ชาวบ้านพี่น้องบ้านกกอกหรือบ้านใกล้เคียงที่เขารู้จักเราแล้วเขายังเชื่อมั่นในตัวเราแค่นี้เราก็พอ

คือความรู้สึกที่อยากจะ บอกจะบอก อืม อะเนาะ ขอบคุณมากนะพี่ ใช่ ใช่ ขอบคุณนะคะ ค่ะ คุณผู้ชมครับนี่คือความรู้สึกสดๆของคุณนรินทร์เชื้อคมตา

สำหรับความคืบหน้าทั้งหมดถ้าเกิดมีความคืบหน้ายังไง

รายงานสดจากบ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารครับ ใครพยายามจะโทรเข้ามาหา

อยากจะให้นายนารินมีขวัญกำลังใจนะคะ ครับ
พ้นเรื่องร้ายไปให้ได้นะคะ

ชาวบ้านทุกคนก็ลำบากมากจริง

ก็คือทุกคนอยากจะให้จับคนร้ายให้ได้

พอนายนารินได้รับการประกันตัวในคดีอีกคดีหนึ่ง

พยานหลักฐานแล้วก็จะสู้คดี

ในคดีอนาจารย์เด็กหญิงวัยห้าขวบ

แต่ว่าต้องไปรายงานตัวนะฮะไปรายงานตัวเป็นระยะนะครับอ่า
ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศที่บ้านของนายนารินเนี่ย
หลังจากผูกข้อไม้ข้อมืออะไรกันเสร็จรับขวัญกันเสร็จนะฮะ
เมื่อสักครู่นี้ให้สัมภาษณ์นะครับกับคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรา
เขาก็ยืนยันความบริสุทธิ์นะครับแล้วก็เชื่อว่าจะได้รับความเป็นธรรมนะฮะ
ไม่เกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่และไม่เกี่ยวข้องกับคดีของเด็กหญิงคนนี้
เขาบอกว่าตอนที่ตำรวจเรียกไปสอบตอนแรกเนี่ยที่ว่าไม่ได้กลับบ้านเลยอะ
สามสี่วันเนี่ย ก็สอบถามออกไปในเชิงในทางของคดีน้องชมพู่ด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ ไปไปมาอ้าว ถูกหมายสาร สารอนุมัติหมายจับ
ถูกหมายจับในข้อหาเกี่ยวกับเด็กหญิงอายุห้าขวบ เขาก็งงงอยู่
ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ในมุมของตำรวจเองเขาก็บอกว่าจริงแล้ว
ในคดีอนาจารย์เด็กหญิงวัยห้าขวบที่เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงกุมภาพันธ์มีนาคมที่ผ่านมา
ตำรวจเองเขาก็มั่นใจในหลักฐานที่เขามีว่าหลักฐานที่มีคือมีน้ำหนัก
ถึงขั้นที่ขออนุมัติศาลจังหวัดมุกดาหารออกหมายจับนายนาริน
คือตำรวจบอกว่าถ้าหลักฐานไม่มีน้ำหนักสารท่านไม่ออกหมายจับใช่
แต่นี่คือสารท่านก็ออกหมายจับแต่ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา
ที่เขาจะขอประกันตัวออกมาที่เขาจะขอต่อสู้คดีนะคะอืม
นารินก็เลยบอกว่าก็ประกันตัวออกมาก็เพื่อจะสู้คดีครับ
แต่ว่าที่นายนารินให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่าตำรวจ
คมคู่บังคับให้ตัวเองรับสารภาพในสิ่งที่ไม่ได้ทำ
ประเด็นตรงนี้ค่ะเดี๋ยวต้องรอคำชี้แจงจากทางตำรวจด้วย
คือทางญาติญาติบอกว่าก็ไม่อยากจะออกความเห็นในลักษณะของพฤติกรรมของตำรวจว่าจริงไม่จริงยังไง
แต่ตัวนายนารินยืนยันว่ามันเป็นอย่างนั้นว่าเขาถูกบังคับในลักษณะแบบนั้น
แต่ยังไงก็ตามก็ถือว่าในตอนนี้ก็ได้รับการประกันตัวออกมา
ก็ต้องสู้คดีกันต่อในส่วนของคดีอนาจารย์เด็กวัยห้าขวบนะ
ส่วนคดีของน้องชมพู่ก็ต้องรอดูว่าตำรวจจะเรียกใครไปสอบปากคำอะไรยังไงเพิ่มเติม
ในส่วนของนายนารินจะถูกเรียกไปสอบปากคำเพิ่มอีกหรือเปล่า
ในคดีของน้องชมพู่อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อ

ภาพรวมคดีของน้องชมพู่นะครับทุกผู้ชมครับตอนนี้ก็สี่สิบเก้าวันแล้วนะครับ
วันที่เรานับตั้งแต่จุดเริ่มต้นคือวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
วันนั้นช่วงสายนะฮะประมาณ แปดเก้าโมงเช้านะครับ
น้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบแห่งบ้านกกอกที่ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
ก็นอนอยู่ที่แคร่หน้าบ้านนะครับใช้โน้ตบุ๊กของคุณแม่ ในการดู ยูทูบ อยู่นะครับ
พี่สาวก็คือน้องสดิ้งวัยสิบสามปีก็อยู่ด้วยที่บ้านนะฮะก็ เล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละนะครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็ออกไปทำงานนะฮะไปทำสวนทำไร่อยู่ข้างนอกนะครับ สุดท้ายแล้วน้องก็หายตัวไปนะครับ
แล้วก็พบเป็นศพ ถูกทิ้งอยู่ที่ภูเหล็กไฟนะฮะซึ่งเป็น ภูเขาอยู่ที่พื้นที่หลังบ้านกกอกนะฮะอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูผายน เมื่อสิบสี่พฤษภาคม
นะครับ ใช่ค่ะก็คือมีชาวบ้านที่เขาขึ้นไปเก็บผักเก็บเห็ดเนี่ยค่ะ เขาเจอรองเท้าก่อน เจอรองเท้าของเด็กเขาก็ไม่มั่นใจหรอกว่ารองเท้าของน้องชมพู่ที่หายตัวไปหรือเปล่า ครับ อืม
เขาก็วิ่งลงมาบอกคนข้างล่างนะคะ ว่าเจอรองเท้าเด็กทีเนี้ยก็เลยขึ้นไปดูกันอีกรอบปรากฏ ว่าญาติญาติก็มั่นใจว่านี่คือรองเท้าของน้องชมพู่ แล้วถัดไปอีกสักเล็กน้อยก็เจอร่างของน้องชมพู่นะคะ ครับอืม ครับ
ครับ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเนี่ยตำรวจก็พยายามที่จะไล่สืบสวนสอบสวนว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ดูเหมือนว่าการคลี่คลายคดีเองเนี่ยนะฮะ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่มันก็ดูยากไปหมดนะครับเพราะว่าพื้นที่ไม่มีกล้องวงจรปิดนะฮะ ตั้งแต่วันแรกที่เด็กหายจนกระทั่งวันพบศพนะครับก็เต็มไปด้วยผู้คนนะฮะช่วงแรกๆก็เป็นผู้
คนทั้งหมู่บ้าน ที่ออกตามหาเด็กตามจุดต่างๆนะฮะรอบพื้นที่หมู่บ้านเลยล่ะนะครับเข้าพื้นที่ป่าพื้นที่เขานะครับ ขึ้นบนเขาก็ขึ้นไปนะฮะบนภูเหล็กไฟเนี่ยแต่ไม่ถึงจุดตรงที่เจอศพน้องชมพู่ นะฮะยังสูงไม่ถึงตรงนั้นนะครับ ผมค่ะอืมก็ได้คุยกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนที่ผมไปภูเหล็กไฟอะ ถ้าจุดที่เจอศพน้องชมพู่จากข้างล่างขึ้น ค่ะ

ถ้าขึ้นต่อไปอีกเจ้าหน้าที่บอกว่าก็อาจจะเจอน้องชมพู่ก็ได้ หรืออาจจะไม่เจอก็ได้ เพราะเราไม่รู้ว่าคนร้ายคือใครและคนร้ายทำอะไรยังไงกับน้องชมพู่บ้างในช่วงเวลานั้นนะ สิบเอ็ดพฤษภาคมก่อนจะถึงสิบสี่พฤษภาคม นะฮะ ค่ะ ค่ะ อ่าตอนนี้นะคะคุณวิมลวรรณธรรมภักดีผู้สื่อข่าวของเรานะคะที่อยู่ที่บ้านของนายนรินทร์นะคะเรามีทีมข่าวอยู่หลายทีม
ทั้งคุณวิมลวันเดี๋ยวเราจะไปติดตามบรรยากาศสดที่นั่นอีกรอบหนึ่งนะคะจากคุณวิมลวันธรรมภักดีค่ะอยู่ที่บ้านของนายนรินทร์นะคะเชิญค่ะ ค่ะตอนนี้เขาก็ยังอยู่ที่บ้านของนายนรินทร์เชื้อคมตาซึ่งได้รับการประกันตัวแล้วก็กลับมาถึงบ้านด้วยบรรยากาศที่อบอุ่นซึ่งมีญาติพี่น้องจำนวนมากมารอแล้วก็มีการทำพิธี ผูกแขนเพื่อที่จะรับขวัญนะคะซึ่งตอน
รือนจำจนกระทั่งมาถึงที่บ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสอบถามความรู้สึกเรื่องความรู้สึกนะคุณแม่นะไม่ต้องร้องไห้นะเอ่อเรื่องความรู้สึกนะคะว่าเรารู้สึกยังไงบ้าง

ประเมินไม่ถูกค่ะ ประเมินไม่ถูก อืมความ
สิ่งที่เกิดขึ้นนี่มันเลวร้ายสักแค่ไหนสำหรับครอบครัวเรา

ไม่เคยค่ะ อืม ก็
เป็นความเลวร้ายที่สุดในใน

ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยค่ะ
ทานข้าวแทบจะไม่ได้
แบบนอนก็ไม่ค่อยหลับ อืม

คิดว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้

ก็สองพี่น้องเป็นไปได้ไหมอืม
ก็มันก็หลานเขา

แล้วเราก็กลับไปคิด
แล้วก็เราก็ฟุ้งซ่าน

แย่เลยหนักเลยค่ะหนักเลย
ที่มาที่บ้านคนแรกมาทำ บายศรีหล่อ ทำอะไรบ้างตอนที่ทำบายศรีตอนนั้นทำ บายศรี ค่ะ ทำโดยใจ
ในพานที่บอกเรา มี
ต้นคูณยอดคูณแล้วก็ยอดมะยม

แล้วก็ขันห้าคือ

สิทธิ์ทุกอย่างค่ะถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่าง
อยากจะให้ สิ่งดีเกิดขึ้น
เกิดขึ้นกับเขาอยากช่วยเขาตรงนี้
ให้เขาพ้นจากอันตราย

ลาให้เป็นเกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ดีแบบนี้ค่ะ
สำหรับตัวนายนารินเนี่ย ไม่ยอมสนิทแค่ไหนคะ
แบบว่าสนิทพอประมาณค่ะ แบบใกล้กัน
แต่พอข่าวออกมาแม่ยอมก็บอกฉันไม่เชื่อหรอก ฉันไม่เชื่อหรอก

ไม่เชื่อเพราะว่าแกก็อยู่ของแกแบบ
ติดกันนะคะ ติดกันเลย แค่ นับต้น นับต้นห่างกัน
ค่ะ แม่จ๋าแล้วเรื่องคดีของน้องชมพู่เนี่ยมันกระทบกับเรายังไงบ้าง
เยอะเยอะเยอะเลยเยอะเลย แบบว่าไม่น่าจะถึง ไม่น่าจะถึง ถ้าเขาทำจริง ยังไงคะ
เขาไม่อยู่เฉยขนาดนี้หรอก ไม่นานขนาดนี้หรอก เขา ไม่ค่อย สูงสิงกับใคร
ทำมาหากิน ทำงานตลอด ก็ส่งลูกเรียนไงสองคนแล้ว คนเล็กก็ทานนม
อนุบาลเด็ก ค่ะทำงานตลอด ค่ะ
อยากจะให้ให้คุณแม่ได้บอกถึงแบบเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับทำคดี
เร่งทำหน่อยได้ไหมชาวบ้านได้รับผลกระทบยังไงอะไรเงี้ยค่ะ จ้าอยากให้ช่วยเร่งตรงนั้นด้วยค่ะ
จะได้ชาวบ้านจะได้อยู่ดีมีสุขไง ผวา ผวาตำรวจมาวันนี้จะเอาไปสอบเรื่อง อืมเพราะตอนนี้ก็ ผวาผวายังไงผวาตำรวจมา
ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวนักข่าวจะมาถามเรื่องอะไรเนอะวันนี้
ก่อนคือกลางวันจะแกงหน่อไม้ชุมนุมเออบ้านนั้นแกงหน่อไม้นะก็ก็พาติบข้าวไปกินด้วยกัน ตามละกอนะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว ก็เดี๋ยวก็ คนนั้นก็ถูกตำรวจชิวแล้วค่ะ แล้วก็ นักข่าวมาชิวไปแล้วค่ะ อ๋อ อืม ทำไมอะ อ๋อ
ก็เลยสลายหมดเลยตรงนั้น ไม่ได้ค่ะ ไปไหนคนเดียวก็ไม่ได้
ต้องมีเพื่อนไป ทำไม เป็น พยาน ค่ะ กลัวไม่รู้เป็นพยาน
เดี๋ยวไปเดี๋ยวทำลายหลักฐาน จ้าเดี๋ยวเป็นผู้สงสัย
เขาบอกเราหรือเราคิดกันเองเอาจริง อ๋อเหรอคะ คิดคิดกันเอง
ประมาณนั้นก็เลยหาเพื่อน ต้องหาเพื่อน
หนูถามอย่างนี้เลยเพราะว่าพี่นรินมาถึงบ้านปุ๊บเนี่ย
มันร้อนร้อนร้อนร้อนมันก็จะเย็นลงแล้ว
ประมาณเกิดขึ้นอย่างนี้ บ่ อืมชะล้าง เรื่องไม่ดี จ้า จ้า จะล้าง จ้า
ตอนนี้บ้านกกอก โด่งดังมาก
ค่ะ คนใครๆก็รู้จัก อยากจะบอกสังคมยังไงคะบ้านกกอกของเรา ไม่รู้จะบอกไง

ดูแบบไม่ต้องคิดมาก
ค่ะ ให้ดูสื่อ

เอาข้อเท็จจริงอะไรอย่างเงี้ย ค่ะข้อเท็จจริง

นะคะหลังจากเพื่อที่จะมารอรอรับที่ได้

เดินทางมาถึงที่ที่บ้านพักนะคะ
ซึ่งอยู่บริเวณทางขึ้นวัดถ้ำภูผาแอกนะคะ

สิวอะปิดปะ

ก็เดี๋ยวเราจะได้คุยนะคะว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้างอันแนะนำ
ตัวนี้มีเสื้อนะคะ แม่พูดมาไล่

วันนี้เรามาเห็นพี่ก็มารอรับมาคอยดูว่า
ตื้นตันใจ ขาดเรียบร้อยไหมขาดไอ้นี่หรือเปล่า

ไม่ใช่ครับผม

ดีใจที่น้องได้มานี่นะ

เป็นพี่สาวเพิ่น ปกติเนี่ย จ้า

มาก็ไปมาเลี้ยงครอบครัวเพิ่นนี่แหละ

ทำมาหากินนี่แหละส่ง
หลังจากที่แบบพอมันมีข่าวออกมา เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดอิหยังแนวนี้นะ

นายนารินถูกจับ
เขาว่า อ้าวมันจับได้เนี่ยได้ว่ะ
เป็นหยังยังได้จับ

โศกันแนวไหนในหมู่ญาตินี่โศกันแนวไหนว่าเออทำไมถึงโดนจับ

ก็ได้จับจับหรือ
ว่า ญาติก็
แล้วแล้วเราเราตอนนั้นวางแผนกันยังไงว่าเออจะช่วยเขายังไงอะไรประมาณนี้ อ๋อก็วางแผนอะไรละเอียดเรื่องได้เงิน

เออ อืม นี้พอเห็น ผ่านไปสี่วัน
ก็เป็นห่วงนั่นแหละเนาะ
มีมากจะถือเอาไปเอ็ดเพลือเขาว่า

ไม่รู้ใครไม่รู้ใครมาเอาไป
อมีหูจักผู้ว่าเอาไปเอาไปอิดเพลือ

วันที่สิบสี่นายนารินถูกจับ อ่า

เราก็อยากจะแบบขอความเป็นธรรมให้
เออจะขอความเป็นธรรมนั่นแล้ว

ฐานะผู้สาวมันไม่ได้เอ็ดดอก

สังคมรับรู้แด้
ความยุติธรรมแน่ขอความเป็นธรรมแน่

ตัดสินร้าย ในทันทีที่

คือมันตื้นตัน

มา เออสวมกอด ถามคำแรกถามนิรินถามว่าอะไรที่ได้คุยกัน เออ
นี่แหละเพิ่นก็ว่าตื่น

ครอบครัวมาลองที่ครอบครัว

ตอนที่ไอไอไอในเรือนจำเราจินตนาการไหมว่าเขาจะไปเจออะไรยังไง เออก็คิดเลย

ผ้าก็บ่มีใส่
ไปนะ อืม บ่เห็นเนาะจินตนาการบ่ได้ อ๋อ

อยากคุยกับลูกสาวไหม อยากเราถึงโซ่

อันทุกอย่างเลย ทำ

จารณ์เด็ก โอ้ยมันเป็นแต่
ยานเด็กอยู่ไม่อยู่
มาเว้า ได้ ไป

แม่ก็ตก
ใจมันแห้งอ ยู่แล้ว เคย Onshore Marine.
ขอบพระคุณหลายแล้วก็ดีใจด้วย
ที่น้องชายกลับมาบ้านนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะคุย
กับน้อง น้องฝน
นะคะ น้องน้องฝนมาใกล้ๆพี่หน่อยลูก อ่ามาตรงนี้มาตรงนี้ ต่อครับเลี้ยงไปต่ออีกนิดนึงครับ

พี่จะไม่ถามอะไร

ใจมากเลยค่ะ ที่พ่อมาถึงบ้านก็ดีใจเพราะว่า

ประกัน ความหวังมีแค่

เราแบบไม่มั่นใจหรือ
มันเราก็เดินทางไปหลายครั้งแต่ว่าพอไปก็ยังไม่
ถูกประกันตัวออกมา ความหวังวันนี้ก็ค่อนข้างจะมีเยอะกว่าทุกวัน ทุกวัน คุยกับแม่

ว่านะคะขอ ประมาณว่า พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของพ่อ

คดีที่เกิดขึ้นเนี่ย
มั่นใจแน่นอนเลย มั่นใจว่าพ่อหนู ไม่ได้ไม่ได้ทำ

มากไปหรืออะไร ก็ สังคมก็ ก็
เพิ่งตัดสินนะคะ ก็ รอดูค่ะว่าสุดท้าย

อืม ก็ต้องให้พ่อ

นี้ดีใจมาก
อดกัน พอคุย

ยังยังไม่ได้คุยกันเลยเพราะว่ามัวแต่ร้องไห้

เครียด ว่า อืม

โยนเข้าสตูได้เลยครับพี่ ก็
พ่อก็คือตอนที่แค่มาที่แพร่

เครียดแล้ว

แล้วเนาะ ได้แล้วก็

ข้อเท็จจริงค่ะ ก็เป็นการเปิดใจ

อ่าเปิดใจถึงคุณ

ค่ะแต่สิ่งนี้ตัวของนายนรินทร์เอง

ค่ะ ขอบคุณคุณวิมลวันด้วย

ยากาศกันมาต่อเนื่อง ครับอะลอง
ไล่เรียงดูความเคลื่อนไหว

บ่ายที่ผ่านมาก่อนนะครับเมื่อช่วง

นะฮะได้มาพาน้องสดิ้ง
นะพี่สาวของน้องชมพู่กับน้องกล้วย

ลูกชายของน้าตายกับน้าเสริมอ่า
ตายเป็นน้องสาวของคุณแม่น้องชมพู่อะฮะ
มารับไปซื้อข้าวของเครื่องใช้

ช่วงที่ผ่านมาก็ลูกหลาน
ก็อาจจะเครียดตามผู้ใหญ่ไปด้วย

จากไปทำงานทำมาหากิน

เห็นว่าอ้าวนี่จะเปิดเทอมแล้ววันที่หนึ่งนี้

พาน้องสดิ้งพี่สาวน้องชมพู่อ่าแล้วก็

เจ๋งเนี่ยไปซื้ออุปกรณ์
การเรียนกันนะครับแล้วก็ไปเดินเที่ยว

นะฮะ หลังจากนั้นนะครับ ก็พา
มาที่สพกกตูมแวะ
มาตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับอ่าตำรวจก็จอดรถ
นะฮะตอนก่อนจะเข้าสพกกตูม

สดิ้งบอกว่านี่พี่ตำรวจซื้อให้นะครับ
กระเป๋านะมีของเล่นมีเคสโทรศัพท์มือถือ
ทั้งน้องสดิ้งน้องก๋วยเจ๋งนะครับอีกหลายอย่างเลยล่ะนะครับ
เดี๋ยวไล่ให้ว่าจะมีอะไรนะครับแต่ว่าฟังเสียงช่วงน้องสดิ้ง
ทักทายกับคุณวิมลวันผู้สื่อข่าวของเรากันก่อนนะครับ
เอาเหรอ ก็เห็นบอกว่าจะพาไปซื้อชุดนักเรียน อืม ทำไร ก๋วยเจ๋งทำไร อ๋อ ก่อนไหมมันเมารถ
รถพี่บอกแล้วให้เอากระบะไป เหตุอันใดเขาถึง
สบายไม่ได้แน่เลยเนี่ย ไม่รู้พี่เขา อืม ได้เยอะได้เยอะ เจ็ด
เพิ่งตื่นนอนหลับมาเหรอ เอา ใช่ไปอ้วกที่อะไรอะ ปั๊มปั๊ม น้ำมัน ไป ปั๊ม อ๋ออ๋อจับมือจับมือจับมือ อ๋อได้แล้ว ได้ ได้หลายสิ่งเลยนะ อืมเขามามองหน้าพี่ละแค่นี้แหละ นอนก่อนลูก ไปวิ่ง ไปวิ่ง
หลังจากนั้นนะครับตำรวจ ก็ได้ พาน้องสดิ้งกับน้องก๊วยเจ๋ง
ไปขอข้อมูลเพิ่มเติมอะไรนิดหน่อยนะฮะก็มีสหวิชาชีพด้วยนะครับ
แล้วก็พามาส่งที่บ้านนะครับ น้องก๋วยเจ๋งนี่ ลงจากรถ
เพราะว่าที่บ้านเนี่ยมีคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเราอีกคนนึงก็อยู่ที่บ้านนะฮะ
บ้านของน้องสดิ้งกับน้องก๋วยเจ๋งนี่อยู่ติดกันเลยนะฮะ
ก๋วยเจ๋งบอกว่านี่ผมได้ไม้แบตมาด้วยไม้แบตกับลูกแบตพี่ตำรวจซื้อให้นี่ฮะ
แล้วก็ชวนกัน ตีแบตเล่นกับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์นะครับทุกผู้ชมครับ
ก๋วยเจ๋งบอกว่าตำรวจก็พาแวะไปสพกกตูมด้วยนะครับ
เราก็เออถามเออก๋วยเจ๋งแล้วพี่เขาถามว่าไงบ้างล่ะ
ก๋วยเจ๋งบอกว่าพี่ๆเขาก็ถามว่าเออวันนั้นที่ต้นมะม่วงหน้าบ้านวันเกิดเหตุเห็นใครอะไรยังไงบ้างน้องก็ บอกว่าจำไม่ค่อยได้มันนานหลายวันนะครับแล้วก็ไปเดินห้างไปซื้ออุป
การเรียนเตรียมเปิดเรียนวันพุธที่จะถึงนี้ ก๋วยเจ๋งนี่จะขึ้นปห้านะฮะส่วนน้องสดิ้งพี่สาวน้องชมพู่เนี่ยจะขึ้นมหนึ่งนะครับ
อุปกรณ์การเรียนของ ก๋วยเจ๋งนะครับกับน้องชมพู่นะครับทุกผู้ชมครับ
ที่พี่ตำรวจใจดีซื้อให้เนี่ยมีหลายอย่าง
น้ำยาลบคำผิดด้วยนี่ก๋วยเจ๋งจะเขียนผิดบ่อยจะได้ไม่ต้องใช้บ่อยนะ
ก็มาตีเล่นนะครับ ของน้องชมพู่ก็มีหลายอย่างคล้ายกันแหละครับ
ทั้งกระเป๋าเป้นะฮะ ของน้องสดิ้งนะฮะขออภัยของน้องสดิ้งนะครับ
มีกระเป๋าเป้นะครับมีดินสอสีไม้ไม้บรรทัศน์มีปากกานะอ่า
มี รองเท้าแตะด้วยนะครับ แล้วก็มีสีต่างนะ
เคสโทรศัพท์มือถือนะครับ สายชาร์จโทรศัพท์มือถือด้วยนะครับอ่า
แล้วก็มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปด้วย สงสัยอยากกิน
บางทีอยู่บ้านคุณพ่อคุณแม่ไม่ค่อยเด็กกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะไรพวกนี้
เด็กก็คงอยากกินนะฮะ รวมแล้วเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ก็ซื้อให้หมดนะฮะแล้วก็พาไปกินไก่ทอดชื่อดังด้วย
ก่อนจะพามาส่งที่บ้านนะครับซึ่งน้องน้องก็ได้กล่าวขอบคุณ
ตำรวจทุกคนนะครับพี่ตำรวจนะครับที่โอ้โหกรุณาซื้อให้เลยนี่

เห็นไหมอ่า ไม้แบต อันนี้ซื้อมาเอาเรียกใคร เล่นกับสดิ้ง

กระเป๋านี้เท่าไหร่นะกระเป๋า ห้าร้อยกว่า

โอ้โห เป็นพันแล้วเนี่ยวันนี้เป็นพันเลยเนี่ย ขอบคุณตำรวจด้วย ขอบคุณขอบคุณตำรวจเราขอบคุณตำรวจหน่อย

ครับ คือคือเตรียมไปไหนอะ เตรียมไปไหนเออเนี่ย เออเตรียมไปไหน อืม คุยกับพี่ฤทธิ์หน่อย เตรียมไปโรงเรียนครับ
วันพุธ วันพุธแล้วเสื้อผ้าอะไรเตรียมพร้อมไหมยัง พร้อมแล้วใช่ไหมพร้อมไปเจอเพื่อนหรือยัง พร้อมแล้ว พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วครับ
นี่ครับค่ะส่วนนี้ก็คือภาพที่หน้าบ้าน
ผู้สื่อข่าวของเราก็ดวนแบตกัน

อ่าน้องบอกว่าน้องนี่เป็นนักแบตมินตันประจำโรงเรียนของโรงเรียนกกตูมเลยนะ ค่ะ
ต้องบอกว่าน้องก๋วยเจ๋งเล่นเก่งจริงนะครับทุกผู้ชมครับ
ไม่ใช่ว่าคุณศักดิ์สิทธิ์อ่อยให้นะ น้องเขาเล่นเก่งจริง
ลับทางเป็นอย่างนี้มา อันนี้มันแดด ตายใช่ไหม ไม่เกี่ยวแล้วแหละไม่
คือตอนแรกไปพร้อมกันแต่ว่าตอนขากลับเนี่ย

พ่อก็ไปที่สพกกตูมเหมือนกันนะฮะก็เลยกลับมาที่หลังนะฮะ
สักยี่สิบนาทีทางพี่ตำรวจก็พาน้องสดิ้งมาส่งที่บ้านนะครับ
กับคุณพ่อนะครับก็ข้าวของก็เต็มไม้เต็มมือเหมือนกัน
อย่างที่ท่านชมไปเมื่อสักครู่นี้นี่ก็เอามาให้คุณแม่ดู
คุณแม่สาวิตรีนะฮะน้องสดิ้งบอกว่าวันนี้พี่ตำรวจพาไปซื้อของเยอะแยะเลยนะครับ
ก็พี่ก็ช่วยออกสตางค์ให้หลายบาทนะครับ
ส่วนใหญ่ของที่ซื้อก็เพื่อเตรียมเปิดเรียนที่จะขึ้นมหนึ่งที่ต้องใช้หลายอย่าง
โดยเฉพาะไม้บรรทัศน์เนี่ยนะฮะ น้องสดิ้งบอกว่าแถวบ้านกกอกนี่คือไม่มีขายเลย
ต้องคอยยืมเพื่อนใช้ตลอดเลยนะฮะจะไปซื้อหลายครั้งก็ยังไม่ได้เข้าตัวเมืองสักที
พี่ก็เลยพาไปนะครับก็ได้ขอบคุณพี่ตำรวจทุกคนด้วยที่ใจดีมาก
ตลอดทั้งวันพาไปกินข้าวด้วยซื้อของด้วยส่วนที่แวะไปที่สพกกตูมเนี่ย
พี่เขาก็ถามนิดหน่อยเกี่ยวกับคดีของน้องสาวนะฮะเสร็จแล้วก็พากลับมาส่งพร้อมกับคุณพ่อ
พ่อ ไม้บรรทัดนี่คือ รองเท้ากับปากกาค่ะแล้วก็ไม้บรรทัด
บรรทัศน์นี่คือแบบบางทีได้ยืมแต่เพื่อนไม่ได้ซื้อเลยเพราะว่าที่บ้านมันไม่มีขาย
ทั้งหมดก็สองพันกว่าบาทก็เดี๋ยวเตรียมไว้เปิดเรียนวันไหนนะ

แล้ววันนี้ตำรวจเขา พาไปทำอะไรบ้างวันนี้ นานเลยตั้งแต่เช้าเลย
ค่ะ นี่นะคะทีนี้ก็มาดูความเคลื่อนไหวของคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่ในวันนี้กันหน่อยนะคะ
เมื่อช่วงห้าโมงเย็นค่ะตำรวจได้เชิญตัวคุณพ่อของน้องชมพู่ไปที่สภ.กกตูมนายอนามัยวงศรีชานะคะ
แล้วก็ออกมาจากโรงพักตอน สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีคือแค่ครึ่งชั่วโมงนะคะ
คือสอบปากคำครึ่งชั่วโมงวันนี้ตำรวจบอกว่าก็เป็นลักษณะของการสอบถาม
สอบปากคำพยานแวดล้อมตามวงรอบของการสอบสวนนะคะ
พยานที่นำมาสอบในวันนี้เป็นพยานเด็กซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ
ก็ต้องมีการเชิญผู้ปกครองมีพนักงานอายการสหวิชาชีพร่วมในการสอบปากคำด้วย
เดี๋ยวเรื่องของเด็กที่ตำรวจสอบถามข้อมูลเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้รายละเอียดเพิ่มเติมอีกทีนึงนะคะ
ว่ามีใครอะไรยังไงบ้างแต่ว่าวันนี้ตำรวจเน้นไปที่เด็กที่อยู่ในพื้นที่นะคะ
ส่วนคุณแม่ของน้องชมพู่ค่ะคุณแม่สาวิตรีก็ตลอดทั้งวันไปตลาดค่ะ
ซื้อข้าวของต่างแล้วก็ไปทำธุระช่วงเย็นก็เนี่ยกลับมาเจอน้องสดิ้งนะคะที่บ้าน
ตำรวจก็พาน้องสดิ้งกับคุณพ่อมาส่งที่บ้านน้องสดิ้งได้ของมาหลายอย่าง
แต่วันนี้ก็ปลอกโทรศัพท์มือถือที่ซื้อมาเนี่ยค่ะสีชมพูซื้อมาให้แม่ด้วยนะคะ
ก็จะมีอุปกรณ์ต่างครบคือที่ซื้อมาจะฝากคุณแม่ด้วยครับนี่ค่ะ
ทุกผู้ชมครับเรา แวะไปดูความเคลื่อนไหวของ พระเดือนชัย
หรือว่าหลวงปู่เดือนชัยกันหน่อยกันแล้วกันนะครับวันนี้ยังอยู่ที่พุทธอุทยานมาคบูชาอนุสร
พุทธชะยันตี สองพันหกร้อย ปี ที่ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ
นี่ครับวันนี้ก็วันที่สองแล้วนะที่มีการทำพิธีกันนะครับ
ได้ทำพิธีทำลายแม่พิมพ์เหรียญหลวงปู่เดือนชัยรุ่นเจริญพรรุ่นที่หนึ่ง
พระเดือนชัยบอกว่าเพื่อไม่ให้มีใครมาทำซ้ำก็เลยต้องทำลายแม่พิมพ์หน่อยนะครับ
คนที่มากราบมาขอพรมาขอน้ำมนต์ วันนี้ก็มาเอาโฉนดที่ดินมาให้เจิมก็มี
บางคนก็ให้รดน้ำมนต์นะ คนที่เริ่มสายศรัทธาก็มาอยู่เยอะอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็มีขันน้ำมนต์นี่แหละชาวบ้านเขาก็ให้ความสนใจกันเยอะ
ตอนที่หลวงปู่เดือนชัย ไปหยดน้ำตาเทียนใส่ขันน้ำมนต์เนี่ยนะฮะแล้วก็บริกรรมคาถาอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
ซึ่งหลวงปู่เดือนชัยเองเขาก็ยืนยันแหละว่าเขาไม่เคยให้ตัวลงตัวเลขอะไรหรอก คนก็ไปคิดไปนึกกันเอง
นู่นถูกคนเขาติฉินนินทาถูกต้องออกมาจากจังหวัดมุกดาหาร
ค่ะ แต่ความจริงแล้วมันมีเรื่องของที่พักสงฆ์ที่มุกดาหารที่ไปอยู่ในที่ป่าไม้ยังไม่ถูกต้องด้วยนะครับ
เราได้คุยกับ ผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะที่เข้ามาจาก ต่างจังหวัดเลยนะฮะมาจากปราจีนบุรีมาที่นครนายก
บอกว่าตั้งใจมาเลยมากราบขอพรหลวงปู่เดือนชัยนะเพราะว่าศรัทธามากนะครับ
วันนี้มารอตั้งแต่บ่ายโมงนะฮะปรากฏว่ามาถึงคนเยอะต้องรับบัตรคิวนะครับ
ก็ต่อแถวแล้วก็ได้เข้าไป กราบหลวงปู่เดือนชัยตอนประมาณเกือบสี่โมงเย็นถึงเสร็จ
บอกว่าตั้งใจเอากระเป๋าเงินมาให้เจิมนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล
แล้วเธอก็บอกว่าตอนที่หลวงปู่เดือนชัยเจิมกระเป๋าเงินให้เนี่ยไม่รู้สึกอะไร
แต่พอรดน้ำมนต์ให้เท่านั้นแหละโอ้โหขนลุกไปทั้งตัว
รู้สึกเหมือนแบบโดนไฟช็อต ไปชั่ววินาทีนะเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนมีของอยู่แล้ว
อันนี้เธอบอกนะพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก็เลยรู้สึกว่า
หลวงปู่เดือนชัยเนี่ยต้องของจริง ทำให้เชื่อแล้วก็ศรัทธา
ส่วนเรื่องพวกนี้เนี่ยของจริงเนี่ยแน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็คือทำมาหากิน ทางเรื่องของลุ้นตัวเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
คนถูกน้อยกว่าคนไม่ถูกค่ะนะคนถูกน้อยกว่าคนไม่ถูกนะครับเอาฟังหญิงสาวคนนี้นะครับที่ได้พูดคุยกับผู้สื่อข่าวเราไว้
เคาะหัวพรมน้ำมนต์ที่หัวก็ขนลุกเหมือนกัน สั่น ไม่บางทีเพราะว่าพี่เป็นคนที่เขาว่ามีของอยู่บนหัวเนาะเพราะว่าใครจับผมจับอะไรไม่ ขนลุกเพราะอะไรจ๊ะ

เป๋าวางให้ก็ถมบนให้ก็ออกมา วันนี้คนมาเยอะไหมฮะ เยอะค่ะ คิวนี่คือสองกี่โมง
นี่มาช่วงไหนบ่ายโมงบ่ายกว่านะคะ
ใช่แล้วแต่คนค่ะแล้วแต่ความเชื่อของบุคคล
แล้วแต่เพราะเราเราเชื่อในแบบนี้อยู่แล้วค่ะเรื่องศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้เชื่ออย่างนี้
พระครูสังครักษ์นรงทัศน์ทิติโสภโสพโนนะฮะเป็นผู้ดูแลพุทธอุทยาน มาฆบูชานุสรณ์ที่นครนายก
นะครับ ก็พาไปดูจุดหล่อเทียนพรรษาที่หลวงปู่เดือนชัยไปเจิมอัคระเอาไว้ที่ท่อนหล่อเทียนที่แท่นหล่อเทียนพรรษานะครับ
ก็ทำพิธีไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานก็ถือเลิกเวลาเก้านาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะครับ
วันนี้ก็ยังมีคนที่มาถ่ายรูปแท่นหล่อเทียนกันเยอะนะครับ
แล้วก็มารอกราบหลวงปู่เดือนชัยนะครับ เดี๋ยวฟังท่านพระครูสังครักษ์หน่อยนะครับ
หลวงปู่เดือนชัยได้มาเป็นประธานในพิธี หล่อเทียนนำเลิกแล้วก็เลยได้เจิมเบ้าเทียนเบ้าหล่อเทียนนำเลิกไว้
อันนี้ก็เพื่อความเป็นสิริมงคลก็ต้องเจิมไว้
ร่องรอยที่เราเห็นก็คือมีการใช้แป้งเข้ามาเจิมไว้ใช่ไหมฮะ
ใช่ อันนี้เป็นหลวงปู่เดือนชัยท่านถึงหลวงปู่เดือนชัยธรรมวิจโยเป็นผู้เจิมไว้และเป็นประธานแล้วก็เป็นคนเจิมนะเป็นผู้เจิม
วันนี้หลวงปู่เดือนชัยก็ เสร็จ พิธีอะไรต่างนะครับแล้วก็กลับเข้าไปที่กุฏิเนี่ย
ตอนประมาณสี่โมงเย็นนะครับเป็นกุฏิรับรองใน พื้นที่ตรงนี้นะครับ
พุทธอุทยานตรงนี้ที่นครนายกนะครับแล้วก็บอกว่าพรุ่งนี้ก็จะ มีกิจนิมนต์ไปที่อื่นแล้วนะครับ ค่ะ
ส่วนวันนี้ก็มีผู้ที่มารอเข้าไปกราบเนี่ย หลายคนนะครับ แจกบัตรคิวกันเกือบสามร้อยคิว
แต่ก็ได้เจอไม่ครบนะฮะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เนี่ยจะอยู่อีกหนึ่งวันนะครับ
ช่วงเย็นพรุ่งนี้ก็จะออกจาก พุทธอุทยานมาคบูชานุสรณ์ที่นครนายก คืนนี้อยู่อีกหนึ่งคืนนะฮะ
พรุ่งนี้ก็จะออกช่วงเย็นนะครับวันพรุ่งนี้
คุณผู้ชมคะยังตามกันต่อเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่นะคะแน่นอนมุมในเรื่องของความเชื่อก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะ
คือความเชื่อเนี่ยเข้าหาที่บ้านของน้องชมพู่ทุกวันนะคะมีทั้งพระมีทั้งหลังทรงมีทั้งหมอดูนะคะ
ก็มีในมุมของพระหลายรูปนะคะที่ออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของนิมิตเห็นคนร้าย
ว่าจะจับคนร้ายได้วันนั้นวันนี้มีประเด็นของพระนิ้งหน่องอะค่ะ
พระนิ้งหน่องคือพระที่อยู่ที่สำนักสงฆ์ที่จังหวัดนครนายกนะคะ
ท่านเคยออกมาบอกว่าคาดว่าเดี๋ยวคนร้ายเนี่ยนะจะมอบตัวเอง
ตำรวจแบบจับได้แน่ในวันพระวันขึ้นแปดค่ำเดือนแปด
ซึ่งก็คือเมื่อวานนี้ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พระนิ้งหน่องหรือพระครูประหลัดมานัส ยานมานโส
บอกว่าจะจับได้แต่มันผ่านไปเนี่ยวันหนึ่งแล้ววันนี้ยี่สิบเก้ามิถุนายนก็ยังจับคนร้ายไม่ได้นะคะ
คือพระนิ้งหน่องเนี่ยเคยแนะนำพ่อกับแม่ของน้องชมพู่ว่าให้ปลูกต้นชมพู่ไว้ที่บ้าน
เหมือนตัวแทนของน้องชมพู่แล้วพระนิ่งหน่องก็สั่นกระดิ่งบอกว่าเป็นยานสื่อสารกับดวงจิตดวงวิญญาณของน้องชมพู่
แล้วก็บอกว่าตำรวจทำงานอย่างเต็มที่เพื่อจับคนร้ายมาลงโทษได้ไม่ต้องเป็นห่วงขอให้วิญญาณของน้องชมพู่ไปสู่สุคติ
แต่ตามที่พระนิ้งหน่องบอกว่าจะได้ตัวคนร้ายตั้งแต่เมื่อวาน วันนี้ก็ยังไม่ได้ตัวพระนิ้งหน่องบอกว่าให้ใจเย็นๆยังไงก็จับคนร้ายได้
แต่ที่ยังจับไม่ได้มันมีเหตุและผลของมันเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
ต้นคือผู้ร้าย ผล คือน้องชมพู่
เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอเจริญพรในโลกใบนี้ มันก็ต้องมีต้นเหตุและปลายเหตุ
ถ้าหากว่าจบไปโดยที่ปล่อยให้น้องชมพู่
ซึ่งเป็น บุคคล ที่เรียกว่ามนุษย์นะ
เป็นมนุษย์ที่ เป็นทรัพยากรสำคัญของประเทศไทย
เขาอาจจะโตไปเป็นครูก็ได้เป็นตำรวจทหารเป็นหมอผู้หญิงก็ได้
จึงเชื่อว่า คดีนี้จับได้
ก็สี่สิบเก้าวันแล้วนะคะ

แต่พระนิ้งหน่องบอกว่ามั่นใจว่าจับคนร้ายได้แน่
แต่ที่ยังจับไม่ได้เพราะก็เนี่ยมีเหตุมีผลของมันอยู่
นิ่งหน่องบอกว่าคือสัมผัสถึงน้องชมพู่ได้ด้วยนะคะ
เพราะเสียงกระดิ่งของพระนิ้งหน่องนี่แหละค่ะ
คือท่านเนี่ยเอากระดิ่งไว้ในรถแล้วก็เกิดนิมิตเห็นว่า
เหมือนกับมีเด็กมาเล่นเด็กมาวิ่งเล่น
มันดังขึ้นเฉยเลยอะค่ะก็เลยรู้สึกว่านี่แหละ
เวลากระดิ่งดังหรือสั่นอยู่ดีก็สั่นเนี่ย
คือการที่สัมผัสได้กับวิญญาณของน้องชมพู่ พูดถึงความนิมิตฝันเนี่ย อาจารย์เขาไม่อยากจะอวดอุตริอะไรเนาะแต่ว่าไอ้เสียงกระดิ่งเนี่ย มันมันมันดังทั่วหมด จากที่เราเห็นตามสื่อเนาะ ถ้าเสร็จแล้วหลวงพ่อก็กระดิ่ง
วางไว้ที่รถคันนี้น่ะ แล้วพอเสร็จปุ๊บในความฝันของหลวงพ่อน่ะ เหมือนหลวงพ่อนั่งรถคันนี้ไปเนาะ
แล้วอ้าวเด็กที่ไหนมันมาเสียงกระดิ่งมันดังอย่างนี้
มันเหมือนเด็กมาเล่นมันเหมือนกับเด็กมาเล่น
หลวงพ่อก็เลยเอาแล้วให้น้องชมพู่มาแห่หลวงพ่อนิ้งหน่องหรือเปล่าเนี่ยนะ
มันก็เป็นธรรมดาเนอะลูกเนอะ
การที่เราเต็มใจที่จะช่วยหาผู้ร้ายกัน
แต่ก็มันก็มีนิมิตอะไรที่แปลกดีเนาะ
หรือกระดิ่งมันอาจจะตกลงมาเองก็ได้เนอะ
กระดิ่งก็เลยสั่นสั่นเองอย่างนี้ค่ะ

พระทำใบขับขี่ไม่ได้นะฮะตำรวจเขาจับแล้วนะช่วงเนี้ย
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขนะฮะ
ได้โทรไปหา ยายตุลถ้าท่านยังจำได้นะฮะ
ยายตุลคือชาวบ้านที่เตางอยที่สกลนครนะฮะ
แต่ว่าวันนั้นขึ้นไปเก็บเห็ดบนภูเหล็กไฟ นะครับ ค่ะ
เพราะว่าก็ไม่ไกลกันมากนะฮะเขาเดินทางมาถึงกันได้นะครับ
อ่าพอขึ้นไปเก็บเห็ดบนภูเหล็กไฟเนี่ยไปเจอรองเท้าน้องชมพู่
ตอนที่เขาตามหากันอยู่แล้วก็มาแจ้งกัน
พอแจ้งแล้วขึ้นไปดูอีกทีนึงอ้าวนะครับ
ปรากฏว่าน้องชมพู่เสียชีวิตแล้ว
เมื่อวานคุณกิติศักดิ์ก็พายายตุลเนี่ยไปจำลองเหตุการณ์นะฮะ
ตั้งแต่เช้ายันบ่ายนะครับ วันนี้คุณกิติศักดิ์ก็เลยโทรไปหายายตุลหน่อย
ด้วยความเป็นห่วงค่ะเพราะว่าโอ้โหโอ้แต่ว่าคุณยายเขาแข็งแรงนะอืมนะอ่า
ทีนี้คุณยายบอกว่าอ๋อเมื่อคืนไม่เป็นไรมากหรอกปวดม่วงปวดเมื่อยเนี่ย
แต่ฝันถึงน้องชมพู่ค่ะติถามเอาฝันว่ายังไงอะยาย
ยายบอกถ้าอยากรู้มาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแต่ยายทำนาอยู่นะ
ออกมาที่นาตั้งแต่เช้านะครับ กิตติศักดิ์วีรชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปหายายตุลที่นาเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ เดินลุยเข้าไปเลยเข้าท้องนาไปเลยนะฮะ
ไปถึงก็เจอคุณยายนะครับคุณยายตุลนะครับกำลังทำนาอยู่ ช่วงนี้ฝนมาฮะกำลังนี่ฮะทำนากันอยู่
คุณยายบอกว่า เมื่อเช้ามืดวันนี้นะครับตอนที่กำลังหลับอยู่เนี่ยก่อนที่จะตื่นเช้ามานาเนี่ยตอนเช้ามืด
ฝันเห็นผู้ชายรูปร่างใหญ่นุ่งสโรงไม่ใส่เสื้อมาเรียกยายตุลแล้วก็ชี้ไปที่ก้อนหิน
ซึ่งก้อนหินนั้นอยู่บนภูเหล็กไฟแล้วบอกให้ดูว่านั่นนั่นกบกำลังกินงู อืม
แต่คุณยายบอกว่าเฮ้ยที่เห็นคือมันงูกำลังกินกบนะค่ะอ่า
ก็เลยเถียงแล้วก็บอกชายรูปร่างใหญ่คนนี้ไปว่านั่นมันงูกำลังจะกินกบอ่า
เถียงกันไปเถียงกันมาสะดุ้งตื่นคุณยายก็มาครุ่นคิดว่าเอ๊ะฝันเนี่ย
เมื่อเช้ามืดที่ฝันฝันแบบนี้แล้วฝันเห็นแถวภูเหล็กไฟ
จุดที่เจอน้องชมพู่ด้วยฝันแบบนี้งูกินกบกบกินงูเนี่ยฮะ
แม่ มันยังไงนะตินะเดี๋ยวลองฟังนะฮะที่ติกับคุณยายคุยกัน
แล้วก็ฝันนี่ไม่รู้ใครไม่รู้ รูปร่างสูงสูง
ว่าผู้หญิงก็ไม่ใช่ แต่เป็นผู้ชาย

แล้วมันคืองูกินกบหรือกบกินงู
ก็งูแหละมันกินกบอะแต่แกบอกว่ากบมันกินงู
แกว่าน่ะแกชี้ให้ดูอะน่ะ
งูกินกบแล้วแกบอกว่ากบกินงูได้ไง
ป้าก็ยังงงป้าก็ไหนป้าก็อยู่อย่างนี้แหละ
อืมไม่ไม่ใช่ป้าว่านะไอ้นั้นมันงูมันกินกบ
ป้าว่าอย่างนี้อะแกบอกไม่ใช่กบกินงูงูกินกบ
พูดอย่างนั้นแล้วแกก็หันหลังแล้วแกก็เดินไป
กบป้าตีเป็นเก้านะ งูอะนะ
งูตีเป็นหก อืม
เวลาโค้งลงตรงนี้มันก็เป็นหกใช่ไหมแต่ถ้าเรากลับขึ้น
เลขหกมันก็เป็นเลขเก้า เอาละเอาแล้วถ้าเราไม่ไม่ได้ขึ้นไปเมื่อวานวันพระไม่ได้ฝันเลยใช่ไหม ไม่ฝัน นั่นแหละถึงว่าก็บอกกับชมพู่เอ้ยมันเอาแล้วเอาแล้ว

ยายบอกฝันเห็นน้องชมพู่ให้ผมมาหาที่นาลุยน้ำมาเนี่ย
ยายมาเล่าเรื่องกบกินงูงูกินกบแล้วชมพู่อยู่ไหน
คุณยายบอกว่าก็นี่ไงภูเหล็กไฟไง
เพราะว่าที่เห็นเนี่ยเห็นบนภูเหล็กไฟ
สงสัยน้องชมพู่เนี่ยอาจจะมาให้โชคให้ลาบอะไร
ยายก็ได้เมื่อคืนที่ผ่านมาคืนวันพระเมื่อวานวันพระไง
นอนกลางคืนเนี่ยฝันเลยนะครับ อ่าแต่คุณยายฮะ
คนไม่ถูกเนี่ยเยอะกว่านะคุณยายค่ะคุณยายอย่าไปเชื่อกบกินงูงูกินกบอะไรมาก
แต่บางคนก็อยากลุ้นไงลุ้นสนุกสนุกเดือนละสองหนอะก็ถ้าเป็น
กลัวยายจะไม่มีตังค์ซื้อกบซื้องูกิน
นี่ฮะก็คุณติเขาโทรไปหาคุณยายด้วยความเป็นห่วง
เมื่อวานจะไหวหรือเปล่าเป็นยังไงบ้างปวดแข้งปวดขาหรือเปล่ายายก็
เล่าให้ฟังก็เลยมาหาวันนี้อีกทีนะคะ ครับคุณผู้ชมคะมีคนที่พยายามจะ
ให้กำลังใจ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่มีหลัก
หลายรูปแบบนะคะครับคือวันนี้ค่ะมีคนที่เขามาจากจังหวัดน้อง
คาย มาที่สภ.กกตูมนี่นะคะ นายสุพจน์จันทสุวรรณอายุห้าสิบเก้าเป็น
ชาวอำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคายค่ะขับรถกระบะทะเบียน
แม่ของน้องชมพู่ แต่ที่ไปสพกกตูมก่อนเพราะว่าอยาก ครับ
จะขออนุญาตตำรวจ มารยาทงามบอก ขออนุญาตตำรวจก่อนเพราะอยากทำอืม ครับอ่า
พิธีบางอย่างเดี๋ยวลองดูค่ะ
นะครับหรือว่า หกสี่ พ่อบนเขาบ่นเฉย เฮ้ยปู่จันทร์ของปู่จันทร์ งวดนี้ช่วยผมถูก ครับบนไว้ อ๋อบน ครับ
หน่อยถ้าผมถูก ผมจะไปนิมนต์หลวงปู่จันทร์ไปช่วยน้องชมพู่ อ๋อครับ

แล้วมันก็ถูกจริงมีทหารฝันว่าเป็นทหารไปเขียนให้

เขียนเลขทหารคนหนึ่งเขียนเลขหนึ่งหก

พ่อซื้อไม่ได้เท่าไหร่พ่อถูกไม่เยอะหรอก
จำเป็นต้องได้มามีเรื่องที่จะบนบานกับหลวงปู่จันทร์ตรงนี้ล่ะ

ช่วยน้องชมพู่ มีพิธีของคริสต์เนี่ยแค่แต่งขันห้าแล้วก็
คือให้เกียรติท่านบางบางข่าวบางคนมาก็ไม่ค่อยให้เกียรติตำรวจเท่าไหร่ ครับ

ก็มีเราไม่แบบนั้นที่เราจะทำเราจะทำใช้เวลาแค่ไม่เกินสิบ
นาทีเราก็กลับแล้ว ขอให้เราได้มาตามสัญญากับหลวงพ่อหลวงปู่จันทร์ไว้
คือเนี่ยค่ะจังหวะที่นายสุพศไปถึงสพกกตูมคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐ
ทีมข่าวของเราอยู่ที่นั่นพอดีไงคะก็เลยคุยด้วยอะค่ะก็ถามว่ามาทำอะไร ครับ
นายสุพธก็เดินถือกระเป๋าสีดำมาคุยกับคุณศักดิ์สิทธิ์ทีมข่าวของเราเลยอะ
บอกว่าอยากจะมาทำขันห้าให้กับครอบครัวของน้องชมพู่เพราะว่าได้บ่นเอาไว้
ไม่ใช่บนนะบ่นเอาไว้กับหลวงปู่จันทร์วัดศรีเทพพระที่ตัวเองนับถือแล้วก็ห้อยคออยู่นะคะ
คือบ่นกับท่านเอาไว้ว่าดูข่าวตามข่าวคดีน้องชมพู่
อยากจะช่วยเหลือครอบครัวของน้องชมพู่ให้จับคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุดทำวิธีไหนก็ได้
หลวงปู่ช่วยหน่อยบนแบบนี้ทุกวันจนคืนนึงก่อนจะถึงวันออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลเมื่องวดที่ผ่านมานี่แหละ
จู่ฝันฝันว่ามีทหารสองนาย รูปร่างสูงใหญ่หล่อเหลาเลย
คนนึงถือโทรโขงอีกคนยืนข้างแล้วเขียนตัวเลขให้ดู
นี่ค่ะครับเลขแรกหนึ่งหกเขียนด้วยสีขาว
และเลขหกสี่เขียนด้วยสีแดง
พอเขียนเสร็จทหารสองนายก็เดินจากไป

ก็รีบเขียนตัวเลขที่ฝันลงกระดาษเอาไว้ใต้หมอน
พอวันออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลก็รีบไปซื้อ

นี่แต่เขาก็บอกว่าเสียดายซื้อน้อยไปหน่อยอืม

พู่ทีนี้เพื่อนนิมิตให้เป็นทหารมาเขียนให้พ่อ

แล้วพ่อก็มีใจที่อยากจะมาช่วย

แล้วพ่อได้บ่นแบบนั้นได้ถูกแบบนั้น
บ่นว่าอยากถูกอยากถ้าได้เงิน

กับผู้ร้ายให้มามอบตัวนั้น ก็เป็นเรื่องของปู่จันทร์
นี่ค่ะถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวหกสี่ไปงวดที่แล้วนะคะ ครับ
วันนี้ก็เลยมาอยากจะเจอพ่อกับแม่ของน้องชมพู่ตามสัญญาของหลวงปู่จันทร์
แล้วก็ตามที่พูดเอาไว้ว่าอยากจะช่วยเหลือน้องชมพู่วันนี้ก็เลยนำดอกไม้ทูบเทียนมาด้วยนะคะ
ทำขันห้าก็มีเทียนมีดอกไม้อย่างละห้าคู่อืม
แล้วก็ถอดสร้อยพระหลวงปู่จันทร์วางในจานขันห้าอธิษฐาน
ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยจับคนร้ายให้ได้ภายในเจ็ดวันนี้ ให้คนที่กระทำร้าย เด็กหญิงชมพู่ จนถึงตายกันใจที่นั่นดูว่าได้กินได้นอนมารับหนอกหอนหนอกร้อนรู้เสียวิธีใด นับจากวันนี้ไป
เจ็ดวันให้อยู่บ่ได้กินได้นอนบ่หลับให้ออกคนออกบนซักลมซักตายอยู่คือลูกมาแล้วตามสัญญาเพราะว่าได้สัญญากับปู่ไว้ว่าสิมาช่วยน้องชมพู่ขอให้อิทธิฤทธิ์ อันยิ่งใหญ่อันเก่งกล้าอันสามารถของหลวงปู่จันทร์
วัดศรีเทพนครพนม จงมาซอยน้องชมพู่คือ
ให้จับผู้ใดให้ได้ ให้กินบ่ได้นอนบ่หลับให้สับโขโมเล
ให้อยู่ได้กินบ่ได้ ให้ได้มามอบตัว
โดยวิธีใดก็ได้ ภายในเจ็ดวัน
สำหรับพระที่นายสุพธนับถือแล้วก็คล้อง คอเป็นประจำแล้วเกิดปาฏิหาริย์เนี่ยนะคะผมก็ สรุปว่า
เป็นพระเหรียญหลวงปู่จันทร์วัดศรีเทพจังหวัดนครพนม ครับ
สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นพระที่คนนับถือบูชากันเยอะนะคะ
หลวงปู่จันทร์หรือท่านเจ้าคุณพระเทพสิทธาจารย์เป็นพระสุปฏิปันโนชั้นเยี่ยมรูปหนึ่งนะคะ
ท่านประพฤติดีปฏิบัติชอบสมบูรณ์ด้วยปริยัติและปฏิบัตินะคะ
รณภาพด้วยโรคชราในวันศุกร์ที่สองกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยสิบหก
สิริรวมอายุได้เก้าสิบสองปีพรรษาเจ็ดสิบสองค่ะ ครับ
คุณผู้ชมคะคือช่วงที่ผ่านมามีพระสงฆ์ร่างทรงทำพิธีกันเยอะนะคะ
ครับ ก็หวังว่าอยากจะให้เบาะแสจับคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุด
อืมวันนี้แม่ของน้องชมพู่ก็ให้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐทีมข่าวของเราดูข้อความในโทรศัพท์มือถือค่ะ
ยังมีหมอดูร่างทรงส่งข้อความเข้ามา ต่อเนื่องนะคะเนี่ยแม่บอกว่ายังไม่เคยเปิดให้ดู
อยากเปิดให้ทีมข่าวของเราดู อืม มีมาตลอดแล้วฮะ
นี่ก็เป็นข้อความข้อความหนึ่งนะครับเป็น เอส เอ็ม เอส นะฮะส่งมานะครับ
ถ้าดูตามเวลาเนี่ยส่งมาเมื่อ พฤหัสบดีที่สิบเอ็ดมิถุนายนนะ
ตอนห้าทุ่มห้าสิบแปดนาทีนะครับข้อความก็บอกเกี่ยวกับความหวังดีนะครับ
บอกว่านี่เป็นความหวังดีจริงไม่รู้จะทำยังไง
แม่น้องชมพู่ถึงจะเชื่อพวกเรา แล้วก็บอกว่า ปู่ท่านเนี่ยนะ
อ่าอยู่ในร่างทรงแม่นมากท่านทำพิธีมาสี่สิบกว่าปีแล้ว
ท่านจะเรียกวิญญาณคนตายมาได้เสียงของร่างทรงจะกลายเป็นเสียงของคนตาย
พูดเลยว่าอยากรู้ว่าใครฆ่าน้องหรือใครอุ้มไปเนี่ย
ก็ให้ถามเลย จะเป็นเสียงคนตายที่พูดออกมาจริง
เอาญาติเอาใครก็ได้ที่น้องชมพู่รู้จักเอาเข้ามาเอาเข้ามาด้วย
แล้วก็ถามน้องว่าคนนั้นคนนี้ชื่ออะไรเพื่อพิสูจน์ว่าใช่เสียงหรือว่าใช่น้องชมพู่ไหม
นะฮะเพราะว่า ร่างทรงคนนี้เหมือนกับว่าเขา บอกว่าแม่น้องชมพู่เนี่ยไม่เชื่อ
อ่ามีคนเคยไปหาแล้วมีการทรงเข้ามาแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยมีน้องชมพู่เนี่ย
ญญาณน้องชมพู่มาเข้า แต่คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ไม่เชื่อเลย
ก็เลยเนี่ยฮะส่งข้อความมาหานะครับแล้วก็บอกว่า ปู่ท่านอะไรของผู้หญิงคนนี้
เขาจะทำพิธีเฉพาะวันพระเท่านั้น เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
เพราะการเรียกวิญญาณต้องเป็นวันพระตอนกลางคืนอยู่แล้วอ่า
ถ้าจะมาก็โทรมานะเพราะต้องโทรจองคิววันเสาร์เป็นวันพระ
ข้อความนี้ส่งมาเมื่อสิบเอ็ดมิถุนายนนะฮะ
แต่คุณแม่น้องชมพู่เขาแบบไม่เคยสนใจอยู่แล้วไง
ค่ะ อ่าก็เอามาให้เราดูนะครับเราก็เลยเอามาให้ท่านดูว่า
เนี่ยเห็นไหม เขาส่งกันมาแบบนี้เยอะจริงนะครับ
ค่ะ อ่านี่ฮะสงสัยได้เบอร์แม่น้องชมพู่มาก็เลย แอดไลน์เข้ามานะครับทักมาหาบอกว่าเนี่ยถึงวันพระแล้วนะพ่อปู่เขาอยากให้คนเป็นแม่เนี่ยมาหา จะได้รู้ความจริงทั้งหมด
แล้วก็ทักไลน์มาเนี่ยนะผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าเขาชื่อคุณอำพรนะฮะแต่เราขออนุญาต เบลอตรงรูปไว้หน่อยเพราะเราไม่รู้ว่าเป็นรูปของเขาจริงหรือไม่จริงอะไรยังไงนะครับ
โทรไปเนี่ยนะฮะเธอบอกว่าตัวเธอไม่ใช่ร่างทรงไม่ใช่หมอดูแต่รู้จักร่างทรงคนหนึ่งก็เลยอยากแนะนำให้คุณแม่น้องชมพู่ไปหา
เพื่อจะได้รู้ว่าจริงแล้วน้องชมพู่เนี่ยเสียชีวิตยังไง ร่างทรงคนนี้อยู่ร้อยเอ็ด ชื่อปู่ศรี
เวลาเข้าทรงเนี่ยจะมีลักษณะคือนอนหงายแล้วก็เปล่งเสียงออกมาเป็นเสียงของคนที่เสียชีวิตแล้วญาติเขาอยากรู้
ทั้งที่คนทรงเนี่ยอายุเจ็ดสิบกว่าปีแล้วแต่เสียงเนี่ยโอ้โหเป็นหลายเสียงแบบเสียงเหมือนกับคนอื่นที่ไม่ใช่คนแก่อายุเจ็ดสิบ
ผู้หญิงคนนี้ที่ชื่ออำพรเนี่ยบอกว่า ส่งข้อความมาหาแม่น้องชมพู่เนี่ยนะ แม่น้องชมพู่เนี่ยไม่เชื่อแล้วก็ไม่ยอมมานะครับ
ความจริงส่งมานานแล้วส่งมาก่อนแล้ว ก็เลยติดต่อไปหาป้าแตนกับลุงพล ที่เป็นญาติ แล้วป้าแตนกับลุงพลเนี่ยมา
วันนั้นพอป้าแตนกับลุงพลไปถึงตอนทำพิธีร่างทรงปู่ศรี มีวิญญาณน้องชมพู่เนี่ยมาเข้าร่างแล้วเปล่งเสียงออกมาเป็นเสียงเด็กผู้หญิงเลย
ทั้งๆที่เป็นคนแก่อายุเจ็ดสิบกว่า มาเนี่ยมาแค่ลุงพลกับป้าแตน แต่ร่างทรงกลับถามหาคนที่ชื่อโอมซึ่งโอมเนี่ยเป็นชื่อลูกของลุงพลกับป้าแตน
รู้ได้อย่างไรบอกได้อย่างไรว่าเออทำไมลูกของเราไม่มา

แม่น้องชมพู่ไปอีกทีค่ะแล้วทีนี้เขาไม่สนใจ
ก็เลยก็เลยไปกับลุงพลนะคะร่างทรงเขาก็ไม่
รู้จักโอมใช่ไหมล่ะอืมอ่าครั้งแรกอะที่เขาตะแคงรถ
ก็คว่ำหน้าเขาก็บอกว่าเพราะว่าเพราะว่าร้านของ
ท่านคว่ำหน้าท่านจะพูดเลยนะเขาจะพูด
ญาณเขาจะถามหาญาติเขา

ว่าโอมมาไหมโอมมาไหมอืมว่าแต่ลูกคนเขาก็เชื่ออ่ะ
ผู้หญิงคนนี้นะฮะที่ชื่ออำพรนะครับยังบอกว่า
อยากให้คุณแม่น้องชมพู่เนี่ยไปหาร่างทรงปู่ศรีมากจะได้รู้
จะได้สัมผัสถึงวิญญาณของลูกสาวว่าจริงแล้วเนี่ยลูกสาวเสียชีวิตยังไง
แล้วใครเป็นคนร้ายค่ะอ่าแต่คุณแม่น้องชมพู่บอกว่าถ้าจะไปก็ไปนานแล้ว
เพราะว่าเขาส่งข้อความมานานแล้วแหละ แต่ว่าไม่ไป ใช่ค่ะ
อ่าแต่ทีนี้ไปติดต่อญาติคนอื่น แล้วญาติคนอื่นเชื่อแล้วก็ไป อ่า อืม
ซึ่งคุณแม่น้องชมพู่บอกว่าก็ไม่ค่อยพอใจอะนะฮะ
มีอีกคนนึงนะครับคนนี้บอกว่าเป็นหมอดูนะครับทุกผู้ชมครับ
ส่งไลน์มาหาแม่น้องชมพู่นะบอกว่าคนร้ายมีเลือดกรุ๊ปบีนะคะ
ค่ะอ่าบอกกรุ๊ปเลือดคนร้ายเลยบอกคนร้ายมีเลือดกรุ๊ปบีนะคะ
ให้ตำรวจไปสืบค้นคนที่อยู่ที่หมู่บ้านติดกันตามรายละเอียดที่ให้ไปทั้งหมด
ตำรวจจะมีวิธีแนะแนวทางที่เหมาะสมในการสืบค้นอ่า
ให้ไปให้ข้อมูลตำรวจตามที่หนูให้ไปนะ
เลือดกรุ๊ปบี โอ้โห ต้องไปเจาะเลือดกันทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ยนะ ค่ะ
แล้วก็ยังบอกว่าเมื่อคืนนี้ฝันเห็นน้องว่าได้รับบุญที่ทำให้แล้ว
แล้วมาขอบคุณเรื่องวาดรูปอาจจะไม่เหมือนมากนัก
แต่ให้ดูที่ตำหนิเอาผู้ชายคนนี้ ตามความฝันเนี่ย
จะเป็นคนที่มาจากนอกหมู่บ้านกอก อยู่หมู่บ้านติดกัน
เส้นทางเดินมาจากด้านหลังไปดูตามบ้านกกตูมด้วย
หมอดูคนนี้ไม่ได้ส่งรูปวาดอะไรมานะครับอ่า
แต่ข้อความมาเฉยเฉยนะฮะค่ะแต่เธอพูดเรื่องรูปวาดก็เลยแบบ
งงงกันอยู่ว่าเออไปวาดอะไรยังไงอืมคุณศักดิ์สิทธิ์ก็ติดต่อไปนะฮะ
ค่ะอ่าแต่ติดต่อไม่ได้นะครับตามเบอร์โทรที่เขาส่งข้อความมานะครับ
อ่าเพราะว่าไลน์มาหาแบบลักษณะนานแล้วอะแล้วมีคนไลน์มาหาคุณแม่น้องชมพู่เยอะมาก
แม่ก็ลบทิ้งบ้างไม่ลบยังค้างอยู่บ้างแต่ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เชื่อ
คุณแม่ไม่ได้เชื่ออยู่แล้ว ใช่ค่ะคุณแม่บอกว่ามีทุกวันค่ะ
ส่งข้อความไปหาวันหนึ่งสี่ห้ารายนะคะเรื่องของหมอดูเรื่องของการเข้าทรง
แล้วก็แนะนำแม่บอกว่ามุมหนึ่งก็คือขอบคุณถือว่าเป็นกำลังใจแล้วก็รู้ว่าอยากจะช่วยให้ตามจับคนร้ายให้ได้
แต่แม่ก็ไม่ค่อยเชื่อในเรื่องอย่างนี้นะคะแต่คนที่เชื่อก็คือทางลุงพล
เขยของน้องชมพู่คือช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาใช่ครับ
ตำรวจไม่ได้มีการเรียกตัวลุงพลไปสอบปากคำอะไรเพิ่มเติมนะคะ
ซึ่งจริงแล้วก่อนหน้านี้ลุงพลก็ถูกพูดถึงค่อนข้างเยอะในคดีของน้องชมพู่
ไม่ได้ไปที่บ้านลุงพลไม่ได้เรียกคนในบ้านลุงพลไปขอข้อมูลอะไรเพิ่ม
จนวันนี้ค่ะสิบเอ็ดโมงตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่งเชิญตัวป้าแตนนะคะ
นางสมพรหลาโพก็คือป้าของน้องชมพู่ภรรยาของลุงพล
รวมถึงลูกชายสองคนอายุสิบสามกับอายุเก้าขวบนะคะ
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สพกกตูมเกี่ยวกับเหตุการณ์วันเกิดเหตุ
วันที่น้องชมพู่หายตัวไปก็คือเมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ซึ่งจากการสอบปากคำนี้นะคะมีลูกสองคนคือยังเป็นเด็กคนหนึ่งเก้าขวบ
หนึ่งอายุสิบสามปีเนี่ยก็ต้องมีผู้ปกครองมีอายการ
มีทีมสหวิชาชีพร่วมสอบปากคำด้วยค่ะ
ทีมข่าวก็เฝ้าอยู่ที่สพกกตูมอยู่แล้วนะคะ
ก็สังเกตว่าลูกของป้าแตนก็เข้าออกเข้าออกห้องสอบปากคำเป็นระยะระยะ
แต่เด็กก็ไม่ได้มีท่าทีเคร่งเครียดหรือว่ากดดันอะไร
มีบางช่วง ลูกชายของป้าแตนก็มาเข่าของน้ำ เสื้อสีชมพูเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างน้องก็หยุดมายิ้มกับทีมข่าว
ก็เห็นว่าก็ได้ดื่มน้ำกินขนมเล่นของเล่นในห้องสอบปากคำด้วยนะคะ
คือเจ้าหน้าที่ก็คงจะพยายามให้เด็กเด็กผ่อนคลายสอบปากคำตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้า
ทุกคนออกมาสี่โมงเย็นเลยนะคะรวมระยะเวลาประมาณห้าชั่วโมงได้
สำหรับการสอบปากคำเด็กสองคนและผู้ใหญ่หนึ่งคนนี่นะคะ
แตนเด็กชายอายุสิบสามเด็กชายอายุเก้าขวบนะคะ
ก็คือลูกสองคนของป้าแตน อืม ถ้าไล่ย้อนกลับไปเนี่ยค่ะ
ตำรวจชุดสืบสวนเข้าไปค้นบ้านไปเก็บหลักฐานที่บ้านลุงพลกับป้าแตน
หลักหลักครั้งสำคัญสำคัญมีอยู่สามครั้งนะคะไล่เรียงไปแบบนี้ค่ะ
เมื่อสิบเอ็ดมิถุนายนที่ผ่านมาตำรวจพิสูจน์หลักฐานไปที่บ้านลุงพล
ลุงพลไม่ได้ตั้งตัวนะคะลุงพลเองก็ถูกสอบปากคำไปหลายรอบแล้ว
ครับการตรวจค้นในบ้านก็คือตรวจค้นรอบบ้านอย่างละเอียดเลยค่ะ
ในวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนเจ้าหน้าที่เน้นเสื้อผ้าค่ะ
เสื้อผ้าที่ลุงพลใส่รองเท้าเก็บเส้นผมไปตรวจสอบ
แล้วก็ไปตรวจค้นสิ่งของต่างในรถกระบะนะคะ
เน้นเสื้อผ้ากับของในรถกระบะนะคะถัดมาอีกห้าวัน
ตำรวจชุดสืบสวนไปเก็บ ดี เอ็น เอ บุคคลในครอบครัวของน้องชมพู่ใหม่ทั้งหมด
ก็มีทั้งแม่ทั้งพี่สาวของน้องชมพู่ ลุงพลกับป้าแตน
ก็ต้องมีการตรวจเก็บดีเอนเอเพิ่มเติมด้วยนะคะครับ
พ่อของน้องชมพู่เจ้าหน้าที่เก็บดีเอนเอไปแล้วก่อนหน้านี้
พอรุ่งขึ้นของอีกวันนึงอะค่ะตำรวจนำกำลังมาตรวจค้นบ้านลุงพล
เป็นครั้งที่สองนี่นะคะจากครั้งแรกสิบเอ็ดมิถุนายน
ไปไม่เท่าไหร่ไปอีกรอบหนึ่งครั้งนี้เจ้าหน้าที่แจ้งว่า
ไม่มีหมายค้นก็เลยต้องขอเชิญตัวในเสริมสุขพันธ์
เขยของน้องชมพู่ในฐานะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาเป็นพยานด้วยนะคะอืม
นี่นะคะสิบเจ็ดมิถุนายนเป้าหมายของวันที่สิบเจ็ดมิถุนายน
เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นที่บ้านลุงพลก็คือกระสอบปุ๋ยค่ะ ไปดูกระสอบปุ๋ยในบ้านลุงพล
แล้วก็ไปดึงขนสุนัขที่ชื่อว่าเจ้านิกนะคะ สุนัขที่ลุงพลเลี้ยงไว้เอาไปตรวจสอบ
นี่ก็ถือว่าเป็นสามครั้งหลักสำคัญที่ตำรวจตรวจค้นบ้านเก็บหลักฐาน
เก็บ ดี เอ็น เอ ที่บ้านลุงพลและป้าแตนนะคะ หลังจากนั้นก็ทิ้งระยะห่างมา สิบสอง วัน ครับ
จนถึงวันนี้ค่ะช่วงสายสายที่ตำรวจเชิญป้าแตนและลูกสองคน
ให้ไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่สภ.กกตูมค่ะ ครับ คือถ้าจะดูความเคลื่อนไหวในการ ขอข้อมูลสอบปาก
คำสอบถามของเจ้าหน้าที่ในช่วงนี้นะครับทุกผู้ชมครับที่เชิญมาที่สพกกตูมเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวบ้านในหมู่บ้านนะฮะมาให้ข้อมูลในฐานะพยานนะครับ
ตอนนี้ตำรวจก็สอบปากคำไปหมดแล้วฮะสองร้อยกว่าปากนะฮะ
สำหรับชาวบ้านในพื้นที่นะครับ เมื่อวานนี้เชิญชาวบ้านมาสองสามคนนะครับ
หนึ่งในนั้นก็มีเด็กผู้หญิงอายุสิบสามปีคนหนึ่งด้วยทำให้เห็นว่าวันนี้กับเมื่อวานนี้เนี่ย
จะมีเด็กเยอะเลยนะครับตำรวจเชิญเด็กหญิงมาเมื่อวานเนี่ย
มาพร้อมกับผู้ปกครองในฐานะพยานแวดล้อมเป็นการสอบปากคำตามวงรอบนะฮะ
เป็นขั้นตอนของการสอบสวนตามปกติอันนี้เจ้าหน้าที่บอกนะครับ
ชาวบ้านที่มาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่เมื่อวานนี้มาตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกานะครับ
มาให้ข้อมูลในฐานะพยานแวดล้อมที่เด็กหญิงคนนี้มีบ้านอยู่ห่างจากบ้านของคุณตาคุณยายน้องชมพู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
สิบเอ็ด พฤษภาคมก็ได้ออกช่วยตามหาน้องชมพู่ด้วย เจ้าหน้าที่ก็สอบถามเกี่ยวกับช่วงเวลากับเส้นทาง
ตอนที่ชาวบ้านช่วยกันค้นหาน้องชมพู่เพื่อเอาไปประกอบกับข้อมูลเอาไปประมวลกับผลการสอบสวนก่อนหน้านี้
เพื่อหาความเชื่อมโยงของคดี ว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ย สิบเอ็ดถึงสิบสี่ พฤษภาคม
ใครอยู่ที่ไหนแบบไหนอะไรยังไงบ้างส่วนวันนี้ที่สพกกตูมนะครับ
ก็มีเด็กซึ่งก็จะเป็นเครือญาติของน้องชมพู่นะฮะมีพี่สาวนะคือน้องสดิ้งนะครับ มี ลูกพี่ลูกน้องก็คือน้อง ก๋วยเจ๋งที่เขาไปด้วยกัน
ตอนไปซื้อของที่พี่ตำรวจพาไปนะครับแล้วก็เป็นการเน้นการสอบถามเรื่องราวในวันเกิดเหตุ
ใครเห็นอะไรยังไงบ้างโดยเฉพาะจุดที่น้องชมพู่อยู่ใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านน้าตายนะฮะที่อยู่ติดติดกันนะครับ
ว่ามีความผิดปกติตรงไหนเห็นแบบไหนอะไรยังไงบ้างไหมนะครับ
แล้วก็ช่วงสองวันที่ผ่านมาถ้าดูจากวันนี้กับเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ยี่สิบแปดมิถุนายนเนี่ย
มีเด็กหญิงอายุสิบสามปีคนหนึ่งมาให้ข้อมูลกับตำรวจนะครับส่วนวันนี้นะครับมีเด็กผู้หญิงหนึ่งคนนะครับ
แล้วก็เด็กผู้ชายสองคนนะครับ ที่จะเป็น พี่น้องลูกพี่ลูกน้องกับน้องชมพู่
เชื่อว่าก็คงจะต้องการข้อมูลจากเด็กว่าวันนั้นวันนี้เห็นใครอะไรยังไงบ้าง
เพื่อจะไปดูว่าผู้ใหญ่ที่ให้ข้อมูลกันไว้เนี่ยจะตรงไม่ตรงกันยังไงนะครับ
คุณผู้ชมครับตามคดีน้องชมพู่อีกประเด็นหนึ่งก็แล้วกันนะครับ
เพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราที่อยู่ที่มุกดาหารเนี่ยนะฮะ
คุณกิติศักดิ์นะครับบอกว่าไปได้ข้อมูลมาเรื่องหนึ่งก็คือสิบสองพฤษภาคม
วันนั้นน้องชมพู่หายไปแล้วนะหายตั้งแต่สิบเอ็ดพฤษภาคม
แต่วันนั้นช่วงเย็นเย็นเนี่ยไปถึง กลางคืน มีข้อมูลว่าลุงพลลุงเขยน้องชมพู่นะครับ
แล้วก็ชาวบ้านอีกคนนึงชาวบ้านกอกชื่อว่าลุงค่ายหรือว่าลุงคล้าย ขึ้นไปบนเขาบนภูเหล็กไฟ
คำถามก็คือว่า ขึ้นไปทำไม ปกติเขาจะหากันช่วงกลางวันใช่ไหม กลางคืนนี่มองอะไรไม่เห็นก็ไม่ค่อยหากันแล้ว
แต่ลุงพลขึ้นไปทำไมวันนั้น ติก็เลยไปถามลุงพล ลุงเขยน้องชมพู่ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าก็ถูกเจ้าหน้าที่เนี่ยเก็บหลักฐานจำลองเหตุการณ์สอบปากคำไปหลายครั้งว่าวันนั้นลุงพลไปทำไม ค่ะ อืม
ลุงพลเลยบอกผมบริสุทธิ์ใจเดี๋ยวผม จำลองเหตุการณ์ให้คุณกิติศักดิ์ดูด้วยก็ได้ ว่าผมไปตรงไหนอะไรยังไงบ้างวันนั้นสิบสองพฤษภาคม เดี๋ยวไปฟังนะฮะที่ติถามเรื่องเหตุผลกับลุงพลเอาไว้ ค่ะ
วันนั้นที่ขึ้นไปเพราะอะไรครับผม
พอดีมีนิมิตของหมอธรรมนะครับ ครับผม ท่านบอกว่า
ให้ขึ้นไปดูที่ลานหินบนหลังภูเหล็กไฟว่า ไปดูซิว่ามีน้องชมพู่อยู่ตรงนั้นไหม
เขาบอกภูมิเจ้าที่เจ้าทางพาขึ้นไปอยู่ที่ลานหิน ลานหินจะเป็นลักษณะลานหินกว้างแล้วก็มีบ่อน้ำครับ
โอเคงั้นวันนี้ พาผมขึ้นไป ได้ไหมครับผมได้ครับ ครับ

เนี่ยครับแล้วก็ไปตามทางที่ลุงพลบอกนะฮะนี่ปลาส้มไปด้วยนะ
ปลาส้มสุนัขตัวสนิทกับน้องชมพู่เลยอะเดี๋ยวนี้สนิทกับติแล้ว
ติไปไหนไปด้วยตลอดฮะปลาส้มเนี่ยนะครับ ลุงพลบอกว่าเนี่ยก็ไปกัน
ค่ายวันนั้นเดินนำหน้านะฮะลัดเลาะป่ามันสำปะหลังผ่านป่าชุมชนของหมู่บ้าน
แล้วเข้าไปที่บริเวณตีนเขาภูเหล็กไฟนะตามที่มีหมอทำอะไรบอกเขาเนี่ยแหละนะครับ
เดินขึ้นไปบนภูกระโล้น จนไกลถึงอ่างกบระยะทางเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลครึ่ง
เส้นทางก็เต็มไปด้วยความยากลำบากแล้วก็ลาดชันก้อนหินก็เยอะนะครับ
จากนั้นก็เดินข้ามต่อนะฮะข้ามไปยังภูเหล็กไฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทางก็ชันมากขึ้นไปอีกเต็มไปด้วยโอ้โหต้นไม้ต้นเล็กต้นใหญ่เต็มไปหมดนะฮะ
จนไปถึงถ้ำชั้นที่ห้าที่อยู่ที่ชั้นห้าของภูเหล็กไฟ
ลักษณะเป็นถ้ำแคบไม่สูงมากนะครับ ติก็ถามลุงพลว่าเอ๊ะ แล้วสิบสองพฤษภาคม
ขึ้นมาถึงถ้ำนี้ทำไม ลุงพลบอกว่าก็มาหาตัวชมพู่นั่นแหละมาดูว่าเอ๊ะ
ชมพู่จะอยู่แถวนี้หรือเปล่าใช้ไฟฉายส่องกบอะส่องหาตามคำทำนายของหมอธรรม
แต่ก็ไม่พบนะครับจากนั้นก็พากันขึ้นหน้าผาลัดเลาะขึ้นไปบนยอดภูเหล็กไฟ
ผ่านป่าเผ็กเป็นต้นคล้ายต้นไผ่เผ็กนะฮะจนกระทั่งไปถึงบริเวณลานหิน
คุณผู้ชมครับในที่สุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเนี่ย ก็เดินมาถึงตรงบริเวณลานหินบนภูเหล็กไฟนะครับ
ซึ่งจุดเนี้ยเป็นจุดที่ลุงพลลุงคล้ายและนายสัตยาเดินขึ้นมาเมื่อช่วงหัวค่ำวันที่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมา
เดี๋ยวเราจะไปถามเหตุผลเขาว่ามาตรงนี้แล้วเจออะไรบ้างนะครับผมแล้วมากันทำไมครับผม
ลุงพลครับ ลุงพลลุงครับนั่งครับนั่งครับนั่ง นั่ง อ่าโอเคครับลุงพล ลุงพล ที่เรามาถึงตรงนี้เรามา เจออะไรบ้างแล้วมา ทำไมครับ ครับ ครับ ก็
มาตามนิมิตของหมอธรรมครับ หมอธรรมเขาบอกว่าให้ขึ้นไปดูที่หลังภูเหล็กไฟ ครับผม
หมอธรรมบอกว่ามีเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขานี่แหละพาน้องชมพู่ขึ้นมาไว้ที่ลานหินเนี่ย ให้ขึ้นไปดูน้องอยู่ตรงนั้นแหละครับว่า
ก็เลยพาลุงคล้ายกับนายสัตยาขึ้นมา แล้วมาเจออะไรไหมครับ ไม่เจอครับเจอแต่ลานหินครับ
แล้วเราทำยังไงครับผมเราค้นหาได้มีการค้นหาหรือว่าอะไรแบบนี้
ก็พากันส่องไฟหาบริเวณนี้ครับ แต่ไม่ได้เรียกตะโกนเลยนะครับคือเราส่องหาก็ไม่เห็นใคร
เราก็เลยเดินลง มุ่งสู่หมู่บ้านครับ
ก็วันนั้นเข้ามากันสามคนนะมีชาวบ้านอีกคนนึงติก็ถามว่าเอาแล้วถ้าเอาละหมอทำร่างทรงอะไรบอกก็แล้วแต่เนี่ย
แต่ทำไมไม่รอให้เช้าอีกวันค่อยมา ทำไมต้องมากลางดึกกลางดื่นมาตั้งแต่เย็นแล้วก็เนี่ยจนมืดจนค่ำนะ
ลุงพลบอกว่าก็ที่มาก็เพราะว่าห่วงหลานอะพอรู้ก็รีบมาเลยนะกลัวว่าถ้าเกิดทิ้งข้ามคืนเนี่ย
ถ้าหลานอยู่ตรงนี้จริงเนี่ยหลานจะไม่ไหวหากมาช้าไปหรือจะเป็นอันตรายนะครับ
อันนั้นที่เราขึ้นมาก็คือขึ้นมาตามชุดทีมค้นหา ชุดแรกเขาก็จะไปทางห้วยบังฮี
แล้วทีนี้เดินตามหลังมากับลุงคล้ายกับนายสัตยาก็เลย ตั้งใจขึ้นมาตรงอ่างกบแล้วก็ลัดขึ้นมาตรงนิมิตที่หมอธรรมบอก
เราเราคิดว่าน้องจะขึ้นมาอยู่บนนี้ได้อย่างนั้นในเมื่อมันสูงเป็นยอดหลังคาภูเหล็กไฟแล้ว
ก็ถ้าหมอธรรมเขานิมิตเห็นเราก็มาตามหมอธรรมนิมิตมันก็ไม่เสียหายก็ถ้ามาถ้าเจอน้อง
ในสภาวะตอนนั้นเนาะที่ชาวบ้านเขาค้นหา ทีมค้นหาก็ไปกันหลายทีม
ถ้าเกิดเราจะรอถึงเช้าแล้วก็เป็นห่วงเรื่องอากาศมันร้อนมาก กลัวน้องจะไม่ไหวอะไรพวกนี้
ถ้าเกิดว่ามีคนพามาเนี่ย เราน่าจะมีโอกาสเจอถ้ามาตอนกลางคืน
ทีนี้มันมีประเด็นหนึ่งฮะไหนได้เจอกับนายชัยพลวิพาลุงเขยน้องชมพู่แล้วเนี่ยนะฮะ
ติก็เลยถามว่าที่ให้ข้อมูลกับตำรวจว่าสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ยนะมี ชาวบ้านคนหนึ่ง ค่ะ

เขาบอกว่าเห็นลุงพลที่สวนยางพาราตอนประมาณเก้าโมงเช้า
สวนยางพาราที่ใกล้ใกล้กับจุดที่น้องชมพู่นั่งเล่นอยู่เนี่ย
ลุงพลบอกว่าพ่อน้องแบมจำเวลาคลาดเคลื่อน
แล้วไปให้การกับตำรวจแบบนั้นเนี่ยก็เพียงแค่ต้องการให้มีพยานว่า
จะมีคนเห็นพ่อน้องแบมอยู่ตรงไหนยังไงวันที่น้องชมพู่หายตัว
ก็เหมือนกับเขาก็ให้ข้อมูลโยนกันไปโยนกันมาอีกนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการเห็นใครอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ
เดี๋ยวฟังดูหน่อยนะฮะ

ครับ เห็นว่าทางลุงพลพอวันนั้นตำรวจไปค้นบ้านก็ได้ไปหาเขาแล้วก็ไปไปไป อ๋อครับ
ก็เลยไปถามแกว่าแกได้ไปให้ปากคำหรือยัง
ก็เลยถามว่าแก ระบุเวลาอะไรไหม
แกก็บอกเวลาที่แกระบุคือเก้าโมงกว่า
แกบอกว่าแกไป ให้ปากคำก็ อยากให้ผมเป็นพยานให้แกด้วยว่า
แกก็ได้เจอกับผมเวลานั้นเวลานี้อะไรประมาณนี้

ในส่วนของเรื่องเวลาที่ว่าเจอกันตอนเช้าให้บอก ใช่ใช่

เขยน้องชมพู่บอกว่าเรื่องของนายนารินที่ตอนนี้เป็นผู้ต้องหาในคดีอนาจารย์เด็กหญิงวัยห้าขวบ

ต้องขึ้นอยู่กับการทำงานของเจ้าหน้าที่ในการขยายผลนะ
แต่ถ้าถามว่าตอนนี้เขาสงสัยใครเนี่ย
เขาไม่รู้สึกสงสัยใครนะครับ
ก็มีแค่ช่วงแรกที่คุยกับพ่อแม่น้องชมพู่บ้าง
เกี่ยวกับความสงสัยคนไหนอะไรยังไง
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่หลังก็ไม่ได้คุยกัน

ถามตรงเลยนะว่าแล้วลุงพลเนี่ยเคยสงสัยตัวเองบ้างไหม
ลุงพลบอกว่า ถ้าจะสงสัยตัวเองเนี่ยก็สงสัยเรื่องเดียว
สงสัยว่าจะรักหลานมากเกินไป

สำหรับกรณีของนาริน
เพราะว่าผมเองก็ แสดงความคิดเห็นไม่ได้ตอนนี้
น่าจะ คิดว่าจะมีความเชื่อมโยงไปกับถึงน้องชมพู่ไหมครับ

เห็นว่าเราก็สงสัยหลายคนใช่ไหมครับลุง
ที่สงสัยก็ประเด็นก็คือมาจาก พ่อแม่เขา
ที่เราปรึกษากันก่อนหน้าก่อนหน้านั้น

ก็เลยให้เป็นหน้าที่ของพ่อแม่เขาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่
ถามแค่ครั้งเดียวที่ว่าสงสัยใครไหมแค่นั้นเอง
แล้วเขาก็พูดให้ฟังก็เลยบอกเอองั้นก็
ถ้าพวกเจ้าสงสัยอะไรใครก็ให้เป็นหน้าที่พวกเจ้าแล้วกัน

เราสงสัยตัวเราเองบ้างไหมครับ
สงสัยว่าจะรักหลานมากไปไหม
ใช่อันนี้สงสัยมากว่าทำไมทำเพื่อหลานมากถึงขนาดนี้
ถึงขนาดโดน โดนพ่อแม่เขาตำหนิเราแต่เราก็ยังไม่ยอม ไม่
ยอมแพ้ ทำไมไม่ไปเข้าไปคุยปรับความเข้าใจกันครับ
ต้องรอให้เวลา ให้เวลามันมันผ่านไปเรื่อย

ความเคลื่อนไหวคดีน้องชมพู่วันนี้นะฮะทั้งหมดวันนี้วันที่สี่สิบเก้า
ว่ากันใหม่พรุ่งนี้วันที่ห้าสิบกันแล้วกัน